ขอสาบานว่าเราไม่ได้ฆ่าลูกตัวเองตัดสินคำสาบานขอให้มีอันเป็นไป ขอให้ ต้องมีคนรับพามาครับ
นะครับวันนี้คุณอรัชพรและผมภาคภูมิ
ครับ สวัสดีครับคุณรัชพรครับ นะครับเริ่มต้นวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของคดีน้องชมพู่นะครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้หกสิบแปดวัน นะสองเดือนกับอีกแปดวันนะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
เราก็พยายามที่จะติดตามความคืบหน้าทางคดีมาให้ท่านนะฮะ
เรื่องของการไขปริศนาแห่งคดีใครทำอะไรกับน้องชมพู่เนี่ย
มันก็มีหลากหลายแง่มุมค่ะนะวันนี้ลุงพลลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งในมุมของตำรวจนะฮะ
ที่เคยเรียกไปสอบปากคำหรือว่าแม่น้องชมพู่เองก็ตั้งคำถามมาสงสัยมาเรื่องวันเวลา
ช่วงเวลาที่หายไปในวันที่น้องชมพู่หายตัวค่ะนี่วันนี้ไปไถนาไปดำนาอ่า
นะหลังจากที่ไปช่วยเขาลงแขกดำนามาเมื่อวานนี้ นะวันนี้ก็ไปอีก ค่ะ อืม
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ แล้ววันนี้ไปหาร่างทรงด้วย เดี๋ยวท่านรอดูนะ
เพราะว่าร่างทรงคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยชี้เบาะแสเคยเข้าทรงแล้วก็บอกตำรวจ
เกี่ยวกับคดีของพออ้อย ถ้าท่านจำได้เนี่ยนะจนไปตามหาจนถูกมาแล้ว อ่า
วันนี้ชี้เบาะแสเรื่องคดีน้องชมพู่มาด้วย เอาดูลุงพลตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่วันนี้ไปดำนาที่ที่นาของป้าจำลองนะฮะ
ก็อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านกกอกนี่แหละที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
เราก็ไปหาแล้วฮะท่านผู้ชมครับลุงพลกำลังไถนาเลยล่ะใช้รถไถเดินตามอยู่เนี่ย
นานอยู่ครึ่งชั่วโมงนะฮะเพื่อเตรียมดำนานะ พอทำเสร็จตรงนี้เรียบร้อย
เอารถไปจอดแล้วก็เดินลงไปดำนาต่อนะฮะนี่ครับ
ชาวบ้านช่วงนี้ฝนมาฮะเขาก็กำลังไถที่ปักดำนากัน
เป็นช่วงเวลานี้เลยล่ะมุกดาหารเองนี่ก็นาข้าวก็เยอะนะฮะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
คือไปก็อยากจะสัมภาษณ์ลุงพลหลายเรื่องอะนะไหนเจอแล้ว
แต่ก็ต้องรอให้ลุงพลเขาทำภารกิจการงานเขาให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
จะได้ไม่รบกวนกันติก็เลยเอาไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว
ช่วยลุงพลดำนาซะเลยก็แล้วกันเอ๊ะติอยู่ไหนเนี่ย
ไหนคือคุณติคะเนี่ยนี่ฉันแยกไม่ค่อยออกอันนี้ไม่ใช่ชาวบ้านกกอกนะ
นี่ติฮะติไปช่วยดำนาเลย
ก็เข้า ลุงพลก็บอกนี่ต้องไปตรงนี้ตรงนี้อ่า
ปักดำนาต้องนี่เอาต้นข้าวมาต้นกล้ามาแล้วก็ทำแบบนี้นะ
อันนี้ลุงพลเนาะเสื้อสีเหลือง
นี่ตีเข้ามาเลย
มาเดี๋ยวผมช่วยลุงนี่ปึ๊กเข้าไปเห็นไหม
นี่ฮะ ไม่ให้เสียเที่ยวนะครับ ค่ะ
ลุงพลบอกว่าวันนี้คงไม่ได้ออกไปทำธุระนอกพื้นที่บ้านกกอกนะฮะ
เป็นครั้งแรกในหลายวันที่ได้มาดำนานะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีภารกิจทุกวัน
วันที่ไปช่วยกันลงแขกดำนาวันนั้นก็เป็นงานของทางจังหวัดเขา
ที่มาที่บ้านกกอกวันนี้มาที่นาของป้าจำลองนะ
เราก็เลยคุยกันหน่อยนะเรื่องเมื่อวานนี้ที่ ไปรับพระ พระพุทธรูป
อังคารเพ็ญหนึ่งร้อยปีนำมาไว้ที่บ้านเป็นยังไงบ้าง
เมื่อคืนฝันอะไรไหม ลุงพลบอกฝันหลายเรื่องนะฮะ ค่ะ
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่เลยนะแล้วก็เพิ่งรู้นี่แหละ
ว่าพระที่ได้มาเนี่ยเป็นพระอังคารซึ่งตรงกับวันเกิดของลุงพลเลย
ลุงพลเนี่ยเกิดวันอังคารอ๋อนะนี่ฮะก็ถามอีกอ่า
ตีก็ปักช่วยเขาปักดำนาไปถามไปเนี่ยก็ถามว่าเออพ่อแบมเนี่ย
แบม เขาเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของได้ยินเสียงหมาเห่าคืนวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสามพฤษภาคม
ในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปนะลุงพลบอกว่าที่หมาเห่าเนี่ยมันอาจจะเป็น
เห่าคนที่ออกเดินตามหาน้องชมพู่หรือเปล่า
เพราะว่าบางคนเนี่ยก็บอกว่าเออคนร้ายพยายามจะเอาเด็กมาคืน
หรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่าหมาก็เลยเห่าสุดท้ายมีคนได้ยินคนเห็นก็เลยเนี่ย
เอาไปทิ้งที่ภูเหล็กไฟลุงพลบอกว่าหมาที่บ้านพ่อแบมที่เห่าเนี่ย
อาจจะเป็นการ เห็นคนออกเดินตามหาน้องชมพู่ก็ได้
เพราะไม่รู้ว่าชาวบ้านเนี่ยค้นหาน้องชมพู่กันถึงกี่ทุ่มกี่ยามนะ
ส่วนตัวลุงพลเองเนี่ยนะคืนวันที่พ่อแบมบอกว่ามีหมาเห่าเนี่ย
คืนนั้นเนี่ยยืนยันว่านอนอยู่บ้านอืมทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ก่อนที่ แม่น้องชมพู่จะออกมาพูดอย่างเป็นจริงเป็นจังเป็นทางการ
ว่าสงสัยลุงพล ว่าจะเอาน้องชมพู่เนี่ยขึ้นไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟหรือเปล่า ค่ะ
เพราะวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
มันมีช่วงเวลาบางช่วงเวลาประมาณสามสิบกว่านาทีสี่สิบกว่านาที
ที่ลุงพลยังเคลียร์ไม่ได้ว่าตกลงเออไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกันแน่
แล้วก่อนที่แม่น้องชมพู่จะออกมาพูดเรื่องนี้
ถ้าท่านติดตามข้อมูลข่าวสารคดีน้องชมพู่มาเนี่ย
มันมีข่าวว่าทางครอบครัวของ คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ทั้งหมดเลย
มีตามียายด้วยพี่ป้าน้าอาเนี่ยได้มาประชุมร่วมกัน
มีไม่มาแค่สองคน ลุงพลกับป้าแตน นั่นก็คือ
ทำไมล่ะ ป้าแตนพี่สาวน้องชมพู่เนี่ย
พี่สาวคุณแม่น้องชมพู่นะเนี่ยแล้วก็มีข่าวว่าที่เขาประชุมกันทั้งครอบครัววันนั้นเนี่ย
ไม่มีแค่ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยนะ ก็เพราะว่า มีการพูดการคุย การแจ้งกันในครอบครัว
ว่าเออเดี๋ยวเนี่ย รู้แล้วนะใครคือผู้ต้องสงสัย
เดี๋ยวจะมีการบอกจะมีการประกาศกันนะก็มาคุยกันให้รู้ไว้ก่อนในครอบครัว
โดยเฉพาะยายนะเดี๋ยวคุณยายจะช็อกนะยายน้องชมพู่อะนะ
ที่เป็นคุณแม่ของครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวพอมาอยู่อยู่เห็นข่าวเห็นการบอกว่า
ใครคือผู้ต้องสงสัยที่แม่น้องชมพู่สงสัยแล้วเดี๋ยวยายจะช็อก
คือมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า นี่ฮะ ลุงพลบอกว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าเขาประชุมกันเรื่องอะไรเพราะว่าวันนั้นเนี่ยไม่ได้ประชุมด้วย
แตนก็ไม่ได้ไปนะครับส่วนประเด็นที่ว่าลุงพล
ทำไมถึงพูดจามีนัยยะว่าเหมือนกับจะรู้ว่าคนร้ายคือใครใครทำอะไร
น้องชมพู่อยู่หลายครั้งเนี่ย คือลุงพลบอกว่าความจริงก็พูดไป
ในสิ่งที่พอจะพูดได้อะนะถ้ารู้จริงเห็นจริงว่าคนร้ายคือใครเนี่ย
ยืนยันว่าตัวลุงพลเนี่ยไม่ปล่อยคนร้ายไว้แน่ป่านนี้คนร้ายคนนั้นเนี่ยติดคุกไปแล้ว
เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่กลัวใครอยู่แล้วนะถ้ารู้ว่าใครคือคนร้ายเนี่ย
ป่านี้ไปลากคอจับส่งตำรวจติดคุกแล้ว
ผมเชื่อว่าถ้าผมเห็นใครก็โกหกผมไม่ได้หรอกถ้าผมเห็นนะ
นี่ผมไม่เห็นไง ถ้าผมเห็นเหตุการณ์นะ ผมไม่ไหวหรอก
ผมไม่กลัวใครอยู่แล้วไง คำว่าไม่กลัวใครนี่คือก็คือความจริงก็คือต้องเป็นความจริงอะ
ไม่มีอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหรอกถ้าผมเห็นนะเชื่อเถอะ
คนบ้านกกอกถ้าถ้าเป็นคนบ้านกกอกทำนะ ถ้าเป็นคนในหมู่บ้านเห็นนะ
เข้าคุกไปแล้ว ไม่ได้นานขนาดนี้หรอกถ้าผมเห็นเหตุการณ์
พ่อแม่เขาน่ะผมบอกตรงนะความกล้าหารมันไม่ใช่เท่าผมหรอก
ความกล้าหาญลุงลุงลองขยายความให้ผมหน่อยว่าความ
พ่อแม่เขาความกล้าหาญไม่เท่ากับลุงนี่มันคือยังไงครับ
ถึงว่าเขาอาจจะกลัวอะไรหรือเปล่ากลัวอะไรกลัวอะไรแล้วไม่ยอมกล้าพูด
ไม่กล้าพูดเรื่อง นู้นเรื่องนี้ให้คนนู้นนี่ฟังไง เก็บไว้คิดอยู่คนเดียวนะ
จริงมันต้องแจ้งอะนะพี่น้องนะทำอะไรนะรู้ว่าอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่
อันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องไม่จริง
ลุงกำลังหมายความถึงเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องความขัดแย้งในครอบครัวนั่นแหละ
เขาพูดออกมาหมดหรือยังล่ะ
แสดงว่าลุงลุงตอนนี้ลุงลุงดูข่าวแล้วก็ดูการให้สัมภาษณ์ของเขาเนี่ย
ก็คิดว่าเขายังพูดออกมาไม่หมดใช่ไหมครับ
ก็ดูบ้างผมไม่ได้ดูหมดผมไม่ได้เป็นนัก วิเคราะห์คำพูดคนขนาดนั้น
ผมไม่ได้ไปจ้องคำพูดคนขนาดนั้น
ผมอาบน้ำขันเดียวแต่ผมตักหลายขัน ตักหลายรอบ
บอกมีคนมาหาเต็มบ้านเลย ลุงพลก็เลยต้องขึ้นมาจากนาก่อน
แล้วก็กลับไปที่บ้านนะท่านผู้ชมครับติก็ไปด้วย ตินี่
ตอนนี้เป็นเงาลุงพลไปแล้วนะลุงพลไปไหนคุณติไปด้วย เห็นไหม
ชาวนาเขาเหนื่อยนะใช่กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดมาให้เรากินกันเนี่ย
เขาต้องปักกันทีละต้นทีละต้นแบบเนี้ย ใช่นะครับเอาไปดูหน่อยนะ
ท่านผู้ชมครับช่วงที่มีคนมาเยี่ยมมาหาลุงพลที่บ้านนะครับ

เขามาจากกรุงเทพกันเขาบอกเขามาจากกรุงเทพนะนี่
เยี่ยมมาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนบอกว่าติดตามข่าวน้องชมพู่ตลอด
คดีน้องชมพู่เนี่ยติดตามความคืบหน้าตลอด
คือมานี่ก็อยากจะมาดูพื้นที่จริงอยากมาเห็นภูเหล็กไฟด้วย
นี่ฮะคือผู้ที่มาคณะนี้นะ เขาบอกว่า อยากให้คนร้ายเนี่ยถูกจับให้ได้สักทีหนึ่งนะไม่อยากให้มีการจับแพะด้วย แล้วก็เชื่อว่ายังไงเนี่ยต้องมีคนจับน้องชมพู่เนี่ยขึ้นไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟ เชื่อว่าเด็กขึ้นไปเองไม่ได้แ
นี่เราเดินทางมาจากไหนครับ

นี่เราตั้งใจมาหรือว่าเรามาเที่ยวเที่ยวแถว
ตั้งใจมาแล้วก็พอดีบ้านน้องอยู่หนองสูงก็เลยแวะเข้ามาค่ะ

ติดตามข่าวนี้มาตั้ง นานแล้วเป็นยัง ไงบ้าง โอ้ โห ทุกวัน
ทุกวันค่ะไม่อยากจะดูแต่ก็ต้องดูค่ะ
ในความคิดที่เรามาให้กำลังใจลุงพลเพราะว่า
ค่ะก็เชื่อใจในลุงพลค่ะ เราเชื่อใจค่ะ

ก็เราก็ยังไม่รู้ความจริงนะคะแต่เราก็เชื่อใจลุงพลแน่นอนที่สุดค่ะ

เมื่อกี้เจอลุงพลครั้งแรกเราพูดอะไรกับลุงพลเป็นคำแรกครับผม
เป็นกำลังใจสู้สู้ค่ะทุกคนให้สู้หมดเลยค่ะค่ะ
ลุงพลแล้วครับผมลุงพลกับป้าแตนเป็นยังไงครับนี่เดินทาง มาจากลำลูกกาเลยครับผมสายไหม ก็ ครับ ครับ ก็ สายไหมสายไหมค่ะ
เขา เพิ่นให้กำลังใจ

ดีใจ มาขึ้นมาตั้ง พูดมาสักหน่อย
ไกลมาตั้งไกลความดีใจมันคงเยอะแหละ
อ่าก็อย่างที่ลุงพลบอกแล้วฮะที่บอกกติฮะ
ความจริงก็คือความจริง เออไม่รู้ไปได้ยินที่ไหนมา ค่ะ
คุ้นเหมือนได้ยินจากครูสักท่านหนึ่งนะ
อันนี้ฮะบรรยากาศที่บ้านลุงพลนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปดูเรื่องของพระเครื่องกันหน่อยกันแล้วกันนะคะ
จากที่เมื่อวานนี้ที่คุณภาคภูมิเล่าให้ฟังว่า
มีพระผู้ใหญ่เนี่ยเอาพระพุทธรูปให้กับลุงพลให้ป้าแตนมาใช่ไหมคะ
แล้วก็มีการฝากมาให้ครอบครัวด้วย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะเมื่อวานนี้ลุงพลกับป้าแตนเนี่ย
เขาไปพบพระผู้ใหญ่ที่วัดภูมิมโนรมที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ
มีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เดินทางมาเยี่ยมที่วัดพอดี
มีการพูดคุยกันประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็ได้รับมอบพระพุทธรูปองค์ใหญ่หนึ่งองค์
เป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านกกอกด้วยนะคะครับ สำหรับพระพุทธรูปที่เจ้าอาวาสให้มาค่ะ
ที่ว่าเป็นพระอังคารเพ็ญหนึ่งร้อยปีเป็นพระประจำวันอังคารใช่ไหมคะครับ
เนี่ยเป็นพระพุทธรูปของวัดภูมิมโนรมขนาดหน้าตักกว้างสิบสองเซนติเมตร
สูงยี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะเจ้าอาวาสท่านกำชับเลยนะคะว่า
ให้เอาไปไว้ที่บ้านก่อนสักสองสามวันนะจะได้เป็นสิริมงคลให้กับที่บ้าน
แล้วก็หมู่บ้านกกอกจากนั้นค่อยเอาไปประดิษฐานที่วัด
เพื่อให้คนเขาได้มาสักการะกันครับนอกจากนี้เนี่ยมีพระเครื่องด้วยนะคะ
เป็นพระสมเด็จ ท่านเจ้าอาวาสก็ให้ทั้งลุงพลให้ทั้งป้าแตน
แล้วก็ฝากไปให้ครอบครัวด้วยทั้งตาทั้งยายรวมถึงพ่อแม่น้องชมพู่
ก็คือให้ครอบครัวทั้งหมดนั่นแหละค่ะใช่ครับค่ำเมื่อวานนี้ป้าแตนกลับมา
ก็เอาพระเครื่องไปมอบให้กับยายสมควรเรียบร้อยแล้วนะคะอืม
ในส่วนของพ่อแม่น้องชมพู่ที่พระท่านฝากมาให้ ยายบอกว่าเดี๋ยวยายเอาไปให้เอง นี่ฮะ
คุณยายได้พระแล้ว เดี๋ยวยายไปให้ต่อเอง อืม เดี๋ยวยายบอกยายเอาไปให้เอง
จะเอาไปให้อยู่เดินขึ้นไปแล้วแหละแต่ว่าน้องสาวว่าน้องคนเล็กอะนะ
บอกว่าไม่รู้พี่ไปไหนคงจะกลับค่ำกลับอะไรอย่างเงี้ย ยายก็เลยบอกว่า
ยายเอาไว้ที่ยายก็ได้ยายเอาไปให้เองถึงมือแน่นอนยายบอก
ก็คือแกไม่อยากให้เป็นข่าวเป็นอะไรเดี๋ยวแกไปให้เอง
แต่ก็คือใจเราอยากไปมอบให้กับ เพราะว่าพระนี่ จ้ะ
อะไรที่เราเห็นแล้วเผื่อรอยยิ้มอะไรพวกนี้มันจะเบาบางลงที่มันหนักนะ
นี่ฮะคือพูดถึงคุณยายเนี่ยเราเจอป้าแตนก็เลยถามหน่อยนะ
ค่ะอ่าเรื่องที่บอกว่ามีการประชุมกันในครอบครัวลูกลูกทุกคน
นะคุณตาคุณยายเนี่ยนะคุณตาคุณยายของน้องชมพู่อะนะ
มีลูกอยู่ห้าคนนะครับ มีป้าแตนเนี่ยพี่สาวคนโตเลยนะ
มีนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่นะครับมีเนี่ยฮะ ณตายนะครับ
มีกระแตนะที่เป็นลูกชายแล้วก็มีน้ำฝนอีกคนหนึ่งนะครับ
ก็มีลูกเขยสามคนนี่นะ ค่ะ มีข่าวว่าก่อนหน้านี้คุณตาคุณยายเนี่ย
คุณตาชาญคุณยายสมควรเนี่ยเขาเรียกประชุมลูกทุกคนในครอบครัวนะครับ
เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่หลานสาวค่ะมีแค่ป้าแตนกับลุงพลนะ
ลูกสาวคนโตกับลูกเขยเนี่ยอ่าเขยใหญ่เนี่ยอืม
ไม่ได้มาประชุมด้วยกัน ว่ากันว่าประชุมกันในวันนั้นเนี่ย
มารู้กันตอนหลังนะคือเรื่องประมาณว่าเขาอยากจะแจ้งให้ยายรู้ไว้ก่อน
อืมเดี๋ยวยายจะช็อกเกี่ยวกับคดีหลานสาว อ๋ออ่าช็อกเรื่องอะไรอะ
ก็คาดกันว่าก็คือวันรุ่งขึ้นเนี่ย หรือจะวันต่อมาก็แล้วแต่
แม่น้องชมพู่เนี่ยจะเปิดเผยจะพูดอย่างจริงจังแล้วนะ
ว่าสงสัยลุงพล คนที่มาจับชมพู่ไปอย่างเนี้ย นะ
ก็เหมือนที่เราทราบข่าวกันมาค่ะติก็เลยถามป้าแตนตรงเนี้ยนะครับ
ผู้ชมครับว่าเออตกลงมันจริงไม่จริงอะไรยังไงนะ
ซึ่งติเองเขาบอกว่าเขาก็ยังตกใจยังสงสัยว่ายายช็อกเรื่องอะไร
สงสัยจะเรื่องสำคัญมากมากป้าแตนบอกว่าป้าแตนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
เดาว่าก็คงจะเป็นเรื่องนั้นนั่นแหละนะ
เรื่องที่แม่น้องชมพู่เนี่ยได้ออกมาพูดว่าสงสัยลุงพลนะ
แต่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าจะให้ป้าแตนคิดเนี่ย
แตนก็มองอีกมุมนึงว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันมีคนอยู่เบื้องหลังอะไรหรือเปล่า
ที่ให้แม่น้องชมพู่เนี่ยออกมาพูดสงสัยลุงพลแบบนี้

ก็ไม่รู้ยายเล่าให้ฟังแต่ว่าเกินอะไรอย่างเงี้ย

ก็เกิดประมาณว่าเขาเขาเรียกไปประมาณว่า เหมือนถ้าถ้ายายรู้
อาจจะช็อกอะไรก็ได้ก็เลยให้ไปฟังก่อน
ประมาณนี้แหละ ยายจะช็อก อืม ช็อก ยายก็พูดประมาณนี้แหละแต่ไม่รู้เรื่องอะไร

ทำไมก็เป็นวงศาคณาญาติเดียวกัน อืม

เราก็เป็นญาติทำไมเขาถึงไม่ยอมมาเชิญเรากับลุงพลไปครับผม

มันไกลไงครับเห็นว่าอยู่ตรงนั้น

ก็ไม่มีอะไรหรอกเขาก็คงคุยอะไรของเขาแหละ

ไม่ต้องไปถามกับน้องนะอันนี้นะ
เราก็ไม่อยากจะอะไรมากมายเพราะว่าผ่านจุดนั้นมาก็หนักหนาแล้ว
คิดว่าที่เขาไม่เรียกเราไปประชุมนี่เขา

ก็อาจจะเป็นเหมือนที่เขาพูดออกมาใช่ไหม

ป้าก็คิดว่าถ้าที่เขาสัมภาษณ์แต่ละครั้งนะ
เขาบอกว่าสงสัยลุงจะข่าวจะข่าวอะไรอย่างนี้
น่าจะดูข่าวมากกว่าความเป็นจริงมากกว่า

คือดูจากข่าวจากข่าวอาจจะจะซึมซึมเข้าอะไรเงี้ย ก็มีส่วนนะ แต่จู่ๆมาก็ อ้าวอยู่ใกล้แค่นี้เองแล้วลง

น่าจะมีคนคอยแบบ อืมน่าจะมีแหละ ไม่งั้นคงไม่แหว่งไม่บล็อกไม่แวกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะจากที่ไม่เคยวอกแวกหรือจากที่ไว้ใจก็ไม่ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ย จากข่าวด้วยจากคนที่เขาคุยด้วยบ่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ฮะวันนี้ติก็ได้เจอทั้งลุงพลทั้งป้าแตน นะได้ตาม ค่ะ

วันนี้เนี่ยโอ้โหคุณติไปหลายที่มากนอกจากจะไปดำนาแล้วนะคะยังติดรถไปกับลุงพลด้วยไปคุยกับร่างทรงค่ะ
เขาโพสต์คลิปคลิปหนึ่งเป็นการซักถามร่างทรงที่อ้างตัวว่าเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดมาประทับ
ถามเรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ยค่ะอืมโดยถามบอกว่าลุงพลกับแม่น้องชมพู่เนี่ย
เป็นคนกระทำอย่างที่มีคนเขาตั้งข้อสงสัยกันจริงหรือเปล่า มีคำตอบออกมานะคะว่า
ตอนนี้ภาพที่เห็นยังสับสนตอบได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่หนึ่งสิงหาคมนี้บอกได้แน่นอน
แต่สิ่งที่มั่นใจก็คือเสื้อน้องชมพู่ที่กำลังตามหากันอยู่เนี่ย
ไม่ต้องหาแล้วมันถูกเผาไปแล้วลองฟังดูนะคะ ไม่เป็นไรมานี่ก็ได้มาที่นี่ประจำ มามามามา คุณพ่อชัยวร เสื้อมันเผาแล้ว
วันที่เจ็ดไปยืนดูตั้งนาน เสื้อ เสื้อนี่เผาแล้ว เออมันไม่รู้ทาง ทางเข้า เผาแล้วมันไม่เห็นร่องรอยอะไรเลย ไปตรงน้ำก็ไม่ แล้วแล้ว คนคนนี้ที่เขาสงสัยว่าเป็นคนฆ่าเนี่ยใช่ไหมพ่อลุงพลเนี่ยใช่ไหม ก็ไม่รู้นี่แหละก็มันก็ดูอยู่มันมันมันเป็นยังไงมันคำกวมยังไงดูไม่ออกดูยากจริงๆ
แล้วแม่แม่เขาเนี่ยเป็นยังไงทำไมตอนนี้เขาลบเฟสแล้วนะเขา
แม่เขาเหมือนกับว่ามีส่วนร่วมหรือยังไงเนี่ยพ่อครับ
ก็ไม่รู้นะไม่รู้มันสงสัยมันไปตั้งสองวันนะวันนี้ก็จะไปนะออกจาก
อันนี้ก็จะไปอ๋อออกออกจากตรงนี้ก็จะไปดูใหม่ใช่ไหม
ไปดูอยู่สักสองสามรอบนะ
จริงเรื่องราวของคดีน้องชมพู่แล้วก็คนหมู่บ้านกกอกเนี่ย
ดังไปทั่วโลกแล้วนะคะนี่พระเจ้าชายะวรมันที่เจ็ดยังรู้จักเลยอะ
ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะ
เพราะว่าอันนี้เขาก็อ้างของเขาอย่างเนี้ยนะ ใช่ค่ะ
เราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของเขาอะไรยังไง
อันนี้เป็นคลิปที่คนที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยไปถามร่างทรงใช่ไหมคะมันไม่จบแค่นั้น
เพราะว่าช่วงเย็นค่ะคนใช้เป็นผู้ยูทูบเบอร์คนนี้ที่ใช้ชื่อว่าสุทัศน์ชัยกลมไทยสงฆ์เนี่ย
เขามาหาลุงพลเลยอืมมาจากบุรีรำเลยนะคะครับ
พอเจอปุ๊บเอ้าไปไหนผมไปด้วย ขอกระโดดขึ้นรถติดไปด้วยเลย ขอไปด้วยเลยเหรอ
เพราะว่าอยากจะพาลุงพลไปคุยกับร่างทรง ลุงพลนั่งหน้าข้างคนขับนี่นะฮะ ใช่ค่ะ

ค่ะแล้วติอะนั่งอยู่ข้างหลังก็ที่เป็นคนถ่ายนี่แหละ
อยู่ข้างหลังซึ่งระหว่างทางเขาก็คุยกันนะคะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้สุทัศน์ชัยเนี่ยก็บอกลุงพลบอกลุง
ไปถามร่างทรงเลยว่าใครทำน้องชมพู่แล้วสงสัยใครอะไรยังไงหรือเปล่า
ลุงพลแกก็บอกนะว่าที่ผ่านมาไม่ได้สงสัยใครในใจเลย
แต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นที่มันดูแล้วเหมือนวุ่นวายในครอบครัวตอนนี้
ก็เพราะว่าแม่น้องชมพู่เนี่ยมาสงสัยเขา
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามีใครไปยุแห่อะไรแม่น้องชมพู่หรือเปล่า
เด็กน้อยสามขวบได้ ถ้าแม่นว่า อ่าสามารถเฮ็ดให้คดีนี้กระจ่างออกมาได้ว่า การตายของน้องไปเป็นไงผู้ มันก็เฮ็ดให้สังคม เย็นลงหลายเด้ครับ ผู้ผู้ที่ ก่อกรรมก็ต้องรับกรรมแม่นบ่ครับ ต้องต้องรับ ครับ ผมว่าแต่พ่อชมพู่แม่ชมพู่นี่ ต้องรู้แล้วว่า
ผู้ใดขัดแย้งกับครอบครัวเขาสินะครับ
อืม ผู้ใดมีปัญหากับครอบครัวเขา เขาต้องให้ข้อมูลกับ ตำรวจ

สิ่งที่ท่านบอกพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดบอกผ่านร่างทรงมาเนี่ย
จริงไหมท่านจะบอกความจริงมาแต่เราต้องติดตามค้นหา
ในใจผมน่ะ บ่มีครับว่าคนเฮ็ดเนี่ยในใจลึกๆผมนะ
แต่ว่ากัน พอเรื่องมันมา แม่เพิ่น มาสงสัยผมนี่แหละ

ปู่เอ้ย จักเราไปถือ ผู้ใดเสี่ยมเนี่ยผม ไปไปลงเด็กใหม่กันเลย โอ้ยผมมาจากผม
เห็นหน้าได้ยังว่า จังใดจังเฮ็ดกับ เด็กน้อยสามขวบได้
คือถ้าฟังจากที่ลุงพลคุยกับคนที่เขามาจากบุรีรำ
แล้วก็มาพาไปหาร่างทรงเนี่ย
ก็มองว่าจะมีใครมายุแห่หรือเปล่า
ทำให้คุณแม่น้องชมพู่เนี่ยออกมาตั้งข้อสงสัยในตัวลุงพลที่เป็นลุงเขย

ลุงพลกับป้าแตนเขาจะมีความเชื่อทางด้านแนวนี้อยู่แล้วนะ
ใช่จะสังเกตได้ว่าตลอดระยะเวลา หกสิบแปด วัน
ก็จะมีการเดินทางไปหาหมอธรรมบ้างไปหาร่างทรงบ้าง
ไปวัดไปหาพระก็เยอะใช่ไหมไปวัดก็บ่อยนะครับ
ก็พอไปถึงไปได้เจอกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ได้ไปคุยนะกับผู้ที่เป็น ตัวแทนของร่างทรง
นายสุทัศน์ชัยกรมไทยสงฆ์ เขาอ้างว่าเขาเป็นตัวแทนร่างทรงพระเจ้าชัยยวรมันที่เจ็ด

โดยบอกว่าเขาเนี่ยเคยมีผลงานการช่วยเหลือการติดตามคดีมาแล้ว
คือคดีผออ้อยเมื่อปีสองห้าหกศูนย์ที่จังหวัดศรีสเกต
ตอนนั้นพออ้อยหายตัวไป
ชายคนนี้อ้างว่าตอนนั้นร่างทรงพระเจ้าชายะวรมันที่เจ็ดเนี่ย
มาเข้าแล้วก็บอกว่า ร่างผออ้อยเนี่ยถูกทิ้งอยู่ในป่าห้วยพึ่ง
เขาก็ไปบอกตำรวจแล้วตำรวจก็ไปหาแล้วก็เจอจริง
ตอนนั้นนะฮะถ้าท่านยังจำคดีนั้นได้นะครับ
มาถึงวันนี้ที่มีคดีน้องชมพู่
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร
ขึ้นไป เป็นศพถูกพบเป็นศพอยู่ที่ภูเหล็กไฟ
แน่นอนว่าทุกคนก็มองว่าเออมันจะเป็นไปได้หรือที่เด็กจะเดินขึ้นไปเอง
มีใครพาเด็กขึ้นไปปล่อยไว้ตรงนั้นหรือเปล่าจนเสียชีวิต
คดีนี้เนี่ย นายสุทัศน์ชัยบอกว่า
ที่ผ่านมานานแล้วแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ย
เขาเห็นว่าดูท่าว่าจะยังไม่สามารถปิดคดีได้
ก็เลยอยากลองใช้วิธีเดียวกับที่เคยทำมาในการช่วยเหลืออย่างเช่นคดีของพออ้อย
โดยร่างทรงของพระเจ้าชัยยะวรมันที่เจ็ด
บอกกับเขาว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้
เดี๋ยวจะรู้เรื่อง จะเฉลยเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
เป็นตัวแทนร่างทรงที่เข้าไปช่วยตามหาศพพออ้อย
ที่ผู้ใหญ่บัวกันอุ่นอ่อน ร้องขอขอให้ช่วยนะครับ
ทีนี้เรื่องของพออ้อยก็พบศพอยู่ในป่าห้วยพึ่งจริง
ตามที่ท่านบอกผ่านร่างทรงในในส่วนของน้องชมพู่นี้นะครับ

คดีมันไม่น่าจะปิดได้
เพราะว่ามันไม่คืบหน้านะครับ
หาตัวคนกระทำยังไม่ได้สองเดือนแล้ว
ก็เลยถามผ่านร่างทรง
ดวงวิญญาณของคุณพ่อชะยะวรมันที่เจ็ดนัดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้
จะบอกอีกครั้งนึงว่าอะไรเกิดขึ้นกับน้องชมพู่อีก

แล้วก็บอกร่างห้าสามออกจริงครับ

ถ้า ในขณะนั้นไม่ใช่จิตของเด็ก
เป็นจิตดวงอื่นมาเข้าอยู่ในร่างของเด็ก

เด็กเดินขึ้นไปเองแต่ไม่ใช่จิตของเด็ก
ประเด็นที่สองก็คือ มีคน เอาเด็ก ขึ้นไป
รายละเอียดนั้นเดี๋ยวรอวันที่หนึ่งสิงหานะครับ
ประทับทรงอีกรอบหนึ่งก็จะ นำเสนอ
โดยนะครับเรามีนายตำรวจที่เคยทำคดีพออ้อย
จะเข้ามาช่วยเรื่องนี้เพราะว่าท่านเคยเห็นผลงานแล้ว
ว่าเวลาที่คุณพ่อชะยะวันวันที่เจ็ดบอกผ่านร่างทรงมาเนี่ย
เรา ทราบเราก็ต้องตามหาข้อมูลตัวนั้น หาคำตอบ
เราจะไปชี้จุดว่าคนนี้เป็นโจรคนนี้เป็นคนทำไม่ได้
เราต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เป็นผู้ดำเนินการเราเป็นผู้หาข้อมูล
นี่ครับท่านผู้ชมครับคือสิ่งที่เขาได้พูดออกมานะฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านนะครับแต่บอกว่าร่างทรงเนี่ยบอกเขาว่า
เสื้อของน้องชมพู่เนี่ยถูกเผาไปแล้วหนึ่งสิงหาคมก็จะมีการแจ้ง
มีการบอกออกมาจากร่างทรงอีกทีนึงว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่
พาน้องชมพู่ขึ้นไปไว้ที่ภูเหล็กไฟนะส่วนเสื้อที่ถูกเผา
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้สื่อถามไปยังร่างทรงว่าไปเผาตอนไหน
แบบไหนอะไรยังไงณเวลานี้นะครับเขาบอกว่าเขาเชื่อว่า
คนร้ายไม่ใช่ลุงพลแน่นะถามว่าดูจากไหน
เขาบอกเขาดูจากการสัมภาษณ์ออกสื่อ นี่นะ ส่วนจะเป็นคนไหนอะไรยังไง
แม่น้องชมพู่หรือว่าจะใครก็แล้วแต่ที่จะมีลักษณะท่าทาง
จะเป็นแบบไหนอะไรยังไงเขาบอกว่าก็เขายังไม่ได้ติดต่อ
สอบถามหรือว่าพูดคุยอะไรยังไงไป ค่ะ
เราไม่มีข้อมูลอะไรนอกจากดวงวิญญาณของคุณพ่อชะยะ
วันที่เจ็ดจะบอกผ่านร่างทรงในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้
ตอนนี้เทวรูปอยู่ที่บ้านชาติหมู่สิบเอ็ดตำบลพุทธสงฆ์อำเภอสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
แต่ดวงวิญญาณของคุณพ่อ อยู่ที่ปราสาทบายนนครธม
จะมาเฉพาะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
อันนี้ที่ล่าสุดที่บอกว่าเสื้อเผาแล้วก็คือวันที่สิบหกถูกไหมครับ

ครับเสื้อเผาแล้วแต่แต่ไม่ได้ถามว่า
ที่เผาแล้วนั้นเผาในงานหรือเผานอกงาน
ลุงพลเป็นคนตรง
ลุงพลเป็นคนที่ตรวจสอบได้

หลายครั้งก่อนที่จะมาเจอตัวแกเนี่ย
แต่ก็เชื่อว่าเป็นไปตามที่แกพูด

แล้วคือบอกตรงว่า
ถ้าคนทำผิดจะเข้าใกล้ผมไม่ได้

แล้วอย่างพ่อแม่น้องชมพู่อะครับ

ทำไมครับผม

ทั่วประเทศไทยเห็นหน้ากันหมดเลย
คือที่เขาบอกว่าคำตอบจะออกมาหนึ่งสิงหาคม
ก็เพราะว่าร่างทรงที่เขาสื่อของเขาอยู่เนี่ย

วันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้เขาบอกว่า
จะรู้ว่าใครคือคนที่ทำร้ายน้องชมพู่

สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหละ

เขาจะหาหลักฐานทำสำนวนอะไรเพิ่มเติมได้มากน้อยขนาดไหน

ไม่เห็นไปคุยกับพ่อแม่น้องชมพู่บ้างเลย

คุยทุกวัน ถ้าคุณติเป็นเงาตามตัวลุงพลคุณนฤทธิ์ก็เป็นเงาตามตัวแม่น้องชมพู่อะค่ะ เนี่ยค่ะไปคุยมาเหมือนกันนะคะ คุยกับทุกคนคุยทุกวัน ใช่
เพราะว่ามันมีเสียงลือเสียงเราอ้างแววมาเหมือนกันว่า

อาจจะมีการพักทำคดีชั่วคราวหรือว่าแขวนเอาไว้
คุณนฤทธิก็เลยไปถามแม่น้องชมพู่ว่าได้ยินกระแสนี้บ้างไหมและคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
คือมันก็เป็นสิ่งที่ผู้ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเขาก็เหมือนกับบอกถึงขั้นตอนทางคดีมาด้วยแหละ

ว่าในเมื่อคดีจะเป็นคดีน้องชมพู่หรือคดีไหนก็แล้วแต่พยานหลักฐานมันไม่คืบหน้ามากกว่านี้เกี่ยวกับสำนวนคดีเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ใช่สำนวนคดีอาญาเรื่องการฆ่ากันตายการทำร้ายกันตายนะ
ยังเป็นสำนวนคดีเกี่ยวกับการชนะสูตรพลิกศพเพื่อหาสาเหตุว่าการเสียชีวิตนั้นเกิดจากอะไร
อาจจะจำเป็นต้องหยุดคดีไว้ก่อนพักชั่วคราวไว้ก่อน
จนกว่าจะได้หลักฐานอะไรมาใหม่ก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้แม่น้องชมพู่บอกว่าแม่เองอะก็ไปคุยกับตำรวจชุดคลี่คลายคดีเหมือนกันนะ
เบื้องต้นแม่ยังไม่ได้รับข้อมูลจากตำรวจนะว่าจะมีการหยุดหรือว่าพักคดีไว้ก่อน
ซึ่งตำรวจชุดคลี่คลายคดีให้กำลังใจครอบครัวแม่ตลอดเลยบอกว่าอย่าเพิ่งท้อนะ
แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นด้วยบอกว่าคุณแม่ไม่ต้องห่วงพวกเรายังทำงานอยู่
บอกคำพูดประโยคนี้ทำให้แม่มั่นใจในการทำงานของตำรวจมาก
เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าเมื่อเช้าเนี่ยตำรวจมารับพ่อกับแม่ไปพูดคุยเรื่องความคืบหน้าของคดี
พ่อกับแม่ว่าตำรวจยังไม่ถอยนะยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนอยู่
ประกอบกับต้องรอผลตรวจข้อมูลบางอย่างก่อนถ้าได้ผลตรงนี้มาเนี่ยมีลุ้นเหมือนกันนะ
แม่ชมพู่บอกกับนาริสเลยนะคะว่าตำรวจบอกแม่เองเมื่อเช้าเลยว่าถ้าได้ผลตรวจข้อมูลบางอย่างที่เขากำลังตรวจอยู่ตอนนี้มาเนี่ย
มีลุ้นเลยว่าจะจับตัวคนร้ายได้ แต่ ข้อมูลที่ว่ามันเกี่ยวกับอะไรตำรวจเขาตรวจข้อมูลอะไรอยู่แม่บอก แม่บอกไม่ได้จริงๆ
ถ้าแม่บอกไปมันอาจจะเสียรูปคดีได้
คุณแม่ไม่ต้องห่วงพวกเรายังทำงานอยู่ ครับอืมแปลว่าตำรวจก็ จะเอาจับคนร้ายแน่ ค่ะ คือทุกอย่างที่ทำมันมีขั้นตอนตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้บอกอะไรแม่ค่ะแม่ก็ต้องมั่นใจ ยังไม่ได้บอกเรื่องแขวนคดีหรืออะไรทั้งสิ้นค่ะ ๆอืม แม่มีการไปคุยนอกรอบหรือว่าตำรวจพาไปคุยด้วยเนี่ย เขาแจ้งความคืบหน้าคดีอะไรให้เราทราบบ้างไหม ก็มีนิดหน่อยค่ะแต่ก็บอกไม่ได้ ส่วนมากจะให้กำลังใจเรา อืม
แล้วก็ คุยเรื่องให้ผ่อนคลายเรื่องเกี่ยวกับกระแสสังคมโซเชียลต่าง
ทีนี้ถ้ามาดูกระแสชาวโซเชียลนะคะ
คนนี้ก็ดูน่าสงสัยเหมือนกันนะชาวเน็ตเขาก็ไปจับพงจับผิด
เรื่องการโพสต์โซเชียลอะไรต่างนานาที่เราเคยนำเสนอกันไปนะคะ
ก็ถามแม่น้องชมพู่เหมือนกันว่าแม่ชาวเน็ตเขาไปขุดโพสต์แม่มาในเฟซบุ๊กอะ
ว่าแม่ก็เคยโพสต์แซะน้องชายตัวเองไม่ใช่เหรอทั้งเรื่องธุรกิจหนูเอ่ยเรื่องการออกรถใหม่เอ่ยที่ว่าเคยมีปัญหากันมาจริงๆแล้วแม่ไม่สงสัยน้องบ้างเหรอ แม่ก็บอกว่าเอาจริงนะแม่ก็จำไม่ได้หรอก
โพสต์ไหนเหรอจำไม่ได้แล้วไม่ได้กลับไปดูโพสต์นั้นด้วย
แต่แม่เชื่ออย่างหนึ่งนะว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน
มันฆ่ากันไม่ได้หรอกไอ้ไม่พอใจกันต้องมีอยู่แล้วล่ะ
ลิ้นกับฟันยังไงก็ต้องกระทบกระทั่งกันจะมีโพสต์ลักษณะแซะบ้าง
อะไรบ้างก็คงจะไม่แปลกแต่แม่เชื่อว่ามันไม่น่าจะนำไปสู่การฆ่าน้องชมพู่แน่นอน
แม่มั่นใจว่าณแต่น้องชายแม่เนี่ยไม่ใช่คนฆ่าชมพู่
เพราะวันที่ชมพู่หายตัวไป นารินไม่ได้อยู่ในจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ไม่ได้ใกล้ที่เกิดเหตุเลยด้วยซ้ำ จะผิดจะถูกยังไงเนี่ย
ตำรวจเขามีหน้าที่ตรวจสอบอยู่แล้วใครทำผิดจริงจริง
หนียังไงไม่พ้นหรอกแม่เชื่อมือตำรวจครับ
แม่ยังไม่ได้กลับไปดูโพสต์นั้นนะแต่ว่าด้วยความที่เป็นพี่น้องกันอะ
คิดว่าเราฆ่ากันไม่ได้หรอกค่ะ ลิ้นกับฟันยังมีกระทบกันอะ
ก็แปลว่ามันอาจจะมีบ้างแต่ ค่ะ
ไม่ได้น่าจะทำให้รุนแรงขนาดนั้น แต่ถึงยังไง
ทุกคนที่อยู่ในบ้านแม่ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้ว
แม่มั่นใจค่ะเพราะว่าน้องในวันที่ชมพู่หาย
น้องไม่ได้อยู่ที่บ้าน ไม่ได้อยู่ในระแวกนี้
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในจังหวัดมุกดาหาร เขาบอกอ้าว
ก็น่าสงสัยนะ เพราะว่าก็ไม่มีคนยืนยันสิ
คำว่าน่าสงสัยนะตำรวจจะเป็นผู้พิสูจน์ค่ะ อืม
ท่านผู้ชมครับถ้าเราจะมาแกะรอยเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่
จากสิ่งที่ชาวบ้านเขาได้สะท้อนออกมาค่ะนะฮะ
อ่าคือชาวบ้านเนี่ยเขาจะสะท้อนข้อมูลออกมา
ให้เราได้ฟังอยู่หลายอย่างด้วยกันหลายด้านด้วยกันนะฮะ
อย่างเช่นมีชาวบ้านคนหนึ่งบอกกับเราว่าเขาได้ยินเสียงสุนัขเห่า
ความจริงก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่ากันอยู่หลายหลังนะ
ในช่วงเวลาของการค้นหาน้องชมพู่อะอืม
แต่ว่ามีอยู่บ้านหนึ่งเขาบอกว่าคืนวันที่สิบสองพฤษภาคมเนี่ย
สุนัขที่บ้านของเขาเนี่ยมันเห่าเห่าแบบผิดปกติ อ่า ค่ะ
คือมันเห่าแบบที่ว่าไม่เคยเห่าแบบนี้มาก่อนอืม
แล้วลักษณะการเห่ามันก็เห่าไปทางสวนยางพาราอ่า
ที่มันเป็นสวนยางพาราที่มันจะไปทางหลังบ้านน้องชมพู่
อันนี้เขาก็มีบอกนะ ตรงเนี้ยนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าวันรุ่งขึ้นคือสิบสามพฤษภาคม
เขาได้เจอป้าแตนป้าแตนเมียลุงพลเนี่ย
แล้วป้าแตนก็ได้คุยกันเรื่องเออเมื่อคืนหมาเห่า นะ ค่ะ
แตนบอกว่าอ๋อสงสัยโจรมันคงจะเอาหลานมาคืนมั้งโอ้อ่า
ทีนี้เขาก็เลยเอ๊ะยังไง หรือว่า ป้าแตนลุงพลรู้หรือ
ว่ามีคนจับน้องชมพู่ไปแล้วจะเอามาคืนหรืออาจจะโดนหมาเห่าไล่เห่าก่อน
ก็เลยไม่กล้าเอามาคืนกลัวคนเห็น
ก็เลยจับเด็กขึ้นไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟหรือเปล่าเออ
เราก็เลยถามป้าแตนนะครับท่านผู้ชมครับว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะ
นี่ฮะป้าแตนบอกว่าเออไอ้คืนที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วหากันเนี่ย
หลายคืนเนี่ยสองสามคืนตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ก่อนจะเจอศพสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยมันก็มีนะอย่างหมาบ้านป้าก็เห่านะ
อืม อ่าอย่าว่าแต่บ้านคนอื่นเลย ส่วนไอ้กรณีที่มีคนบอกว่าอ่า
พอหมาเห่าคืนนั้นแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นป้าแตนไปบอกว่าอ่า
โจรมันจะเอาหลานมาคืนค่ะตรงนี้ป้าแตนบอกไม่ใช่นะฮะ
ถ้าถ้าเป็นในคืนวันนั้นเนี่ยป้าบอกว่ามันน่าจะเป็นสิบสามพฤษภาคม
เพราะสิบสองพฤษภาคมเนี่ยนะวันนั้นเนี่ยป้าแตนเนี่ย
อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่ อยู่บ้านน้องสาวก็คือบ้านแม่น้องชมพู่
ส่วนลุงพลออกไปตามหาชมพู่บนเขากลับมานู่นก็ดึกเลยนะ
ป้าแตนเนี่ยอยู่ที่บ้านแม่น้องชมพู่เนี่ยถึงสองสามทุ่ม
แต่มันมีสิบสามพฤษภาคมวันนั้นป้าแตนอยู่ที่บ้านกับลุงพล
นอนอยู่ที่บ้านตอนกลางคืนไม่ได้ออกหาหลาน
แล้วเจ้านิกเนี่ยฮะเจ้านิกสุนัขตัวเมื่อสักครู่นี้นะ
ที่นั่งอยู่กับป้าแตนลุงพลเนี่ยเจ้านิกเนี่ยมันเห่า
แล้วมันเห่าหันหน้าไปทางสวนยางพาราฝั่งหน้าบ้าน จากนั้น
ก็มีเจ้าดำกับเจ้าเถิกเป็นหมาของเพื่อนบ้านป้าแตน
ตามออกมาเห่าอีกอืมอ่านี่ฮะนี่เจ้านิกนะ
ทีนี้ป้าแตนก็เลยออกไปดูตรงหน้าบ้านแต่ไม่เห็นว่ามีใคร
ก็เลยกลับเข้านอน วันรุ่งขึ้น ก็คือสิบสี่พฤษภาคม
แตนบอกว่าก็มาคุยกับเจ้าของเจ้าดำกับเจ้าเถิกอยู่
ว่าเออเมื่อคืนได้ยินเสียงหมาเห่ากันไหมเจ้าของหมาทั้งสองตัวบอกว่า
ได้ยินนะป้าแตนก็ได้คุยก็คุยกันแค่เนี้ยอืม
เมื่อคืนหมาเห่าไหมเอาบ้านเธอเห่าแล้วบ้านฉันก็เห่า
ไม่เคยพูดเลยว่าแบบอ๋อสงสัยโจรจะเอาหลานมาคืนมั้
แตนบอกไม่เคยพูดนะฮะ
ได้บอกพ่อแบมไหมว่าแบบเขาน่าจะเอาหลานมาคืนอะไรพวกเนี้ย
ป้าเนี่ยไม่แน่ใจนะป้าป้าไม่ได้พูดแต่ป้าก็จำไม่ได้นะอันนี้นะ
ว่าอะไรนะคืนนั้นเราได้ยินเสียงหมาเห่ามันเห่านานไหมป้า
ก็พักหนึ่งนะเพราะว่าหมาเห่าจากตรงนี้ไปยาวไปถึงตรงโน้นอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะหลายนาทีอยู่ มันเห่าแล้วเราได้ยินเสียงอย่างอื่นไหมป่ะ
ไม่มีเพราะว่าป้าส่องดูว่าเออสวนยางข้างหน้านี้เขามากรีดยางแล้ว
ไฟแบตมันส่องแบบหมาเห็นแล้วหมาเห่าไหมอะไรอย่างเงี้ยไฟแบตก็ไม่มีนะ
แต่ไอ้นิกมันเห่าตลอดเห่า ห้องตลอดเลย
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องเสียงสุนัขเห่า ค่ะ ในช่วงคืนระหว่างที่ตามหาน้องชมพู่แล้วป้าแตน
อ่าไปบอกว่าสงสัยโจรจะเอาหลานมาคืนตรงนี้ป้าแตนยืนยันว่าไม่มี อืม
ไม่เคยพูดแบบนั้น ครับ ค่ะ จุดนี้ที่ฉันอยากให้มีเทคโนโลยีอะไรก็ได้อะ
ที่ทำให้คนสื่อสารกับสัตว์ได้มากเลยอะ คดีนี้มันอาจจะได้แบบ ทำไมฮะ
นิกเจ้าเถิกเจ้าดำเห็นอะไรยังไงกันบ้างวันนั้นมันเห่าอะไรกัน
ถ้ามันมีเครื่องมืออะไรที่ช่วยให้เราสื่อสารกันได้เนอะ
ปัญหาหนักของตำรวจในพื้นที่เนี่ยผมเคยไปที่บ้านกอกมาได้คุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็คือนี่แหละอย่างที่เราตามข่าวกันทุกวันเนี่ยกล้องวงจรปิดไม่มี

พยานแวดล้อมต่างที่เจอก็คือพยานที่ช่วยกันออกตามหาน้องชมพู่
แต่ไม่มีพยานที่เห็นตอนที่ เด็กเนี่ยหายตัวไปว่ามีใครน่าสงสัยเข้ามาใกล้บ้าง
มีใครที่เห็นลับหลังไปว่าจะพาเด็กไปบ้างมีใครเห็นเด็กเดินไปทางไหนอะไรยังไงบ้าง
เพราะมารู้กันอีกทีนึงก็คือน้องหายไปจากบ้านหายไปแบบไร้ร่องรอย
นี่คือความยากลำบากในการทำงานของเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่าตอนนี้หลังจากที่มีการเปิดเผยผลชนสูตร
ศพของน้องชมพู่ออกมาเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองเสียงนะคะเสียงหนึ่ง
ก็ยังมีกลุ่มคนที่มั่นใจว่าน้องไม่มีทางเดินขึ้นภูเหล็กไฟไปแล้วก็เสียชีวิตเองแน่นอน
กับอีกกลุ่มนึงมองว่าน้องอาจจะเดินขึ้นไปเองก็ได้นะบางคนก็ยังเชื่ออยู่ว่าภูเหล็กไฟก็ไม่ได้เป็นเส้นทาง
ที่เด็กจะเดินขึ้นไปหรือว่าหลงขึ้นไปเองไม่ได้ ทีนี้มีข้อมูลออกมาว่าที่เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ย ครับ
เพราะว่าแม่น้องชมพู่ออกมาบอกว่าชมพู่เนี่ยนะปีนขึ้นแคร่หน้าบ้านตอนที่นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ
ปีนขึ้นเองไม่ได้เลยนับภาษาอะไรกับภูเหล็กไฟนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทีมข่าวเราได้มีการเปรียบเทียบข้อสังเกตในเรื่องนี้ถึงความเป็นไปได้เนี่ย
มาวัดกันเลยแคร่สูงเท่าไหร่ยังไงนะคะ
แม่บอกว่าน้องปีนขึ้นแค่นี้เองไม่ได้ต้องเหยียบบันไดเล็กขึ้นไปถึงจะขึ้นได้
ส่วนบ้านที่เป็นสองชั้นเนี่ยบันไดขึ้นชั้นสองน้องก็ขึ้นเองไม่ได้นะคะ
ถ้าไม่ใช่พ่อก็ต้องเป็นแม่หรือไม่ก็พี่สดิ้งต้องอุ้มขึ้นไป
เพราะฉะนั้นเขาสูงอย่างภูเหล็กไฟเนี่ยไม่มีทางที่ชมพู่จะขึ้นไปเองแน่
คุณนฤทธิก็เลยเอาข้อสังเกตนี้ไปทดสอบต่อค่ะ
คราวนี้ขอยืมตัวน้องอาชิน้องอาชินี่ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทน้องชมพู่เลยนะคะ
แล้วทีมข่าวเราไปขออนุญาตแม่น้องอาชิมาเรียบร้อยแล้วที่จะให้น้องเนี่ยมาทดลองเป็นชมพู่ในการปีนขึ้นแคร่แล้วก็ขึ้นบันไดชั้นสองของบ้าน ครับ
นี่นะฮะ เราก็พยายามที่จะ ดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่เด็กอายุสักสองสามขวบ นะถ้าจะปีนขึ้นภูเหล็กไฟเอง นะ อ่า ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูกันต่อนะคะหลังจากที่บอกไปแล้วว่าตอนนี้ความเห็นเนี่ยมันแตกออกเป็นสองเสียง
กลุ่มหนึ่งก็มองว่าเออมันก็เป็นไปได้นะชมพู่อาจจะขึ้นภูเหล็กไฟแล้วก็หลงป่าอยู่ในนั้นแล้วก็เสียชีวิตเองก็ได้ อีก ครับ
กลุ่มนึงบอกเป็นไปไม่ได้อะแม่เขาก็ออกมาบอกเองว่าลูกเขาเนี่ยขนาดขึ้นแคร่หน้าบ้านเนี่ยค่ะความสูงประมาณสักยี่สิบกว่าเซนเนี่ยยังขึ้นไม่ได้เลย
แล้วจะเอาอะไรกับภูเหล็กไฟอะคุณแม่บอกว่าชมพู่ต้องปีนบันไดเล็กอันนี้ค่ะขึ้นไปหนึ่งก้าวก่อนแล้วค่อยขึ้นแคร่ที่ขึ้นไปนั่งเล่นเป็นประจำ
ส่วนบันไดขึ้นชั้นสองของบ้านแม่สายหัวเลยนะบอกว่าชมพู่ขึ้นไม่ได้ต้องให้ใครสักคนอุ้มขึ้นไป
นาริสบอกอะเพื่อจะได้คลายความสงสัยเรามาลองจำลองกันดูดีไหม ว่าถ้าเป็นเด็กที่ส่วนสูงอายุพอๆกับชมพู่เนี่ยเขาขึ้นได้หรือเปล่า ครับ
ก็เลยไปขอยืมตัวน้องอาชิเพื่อนสนิทของน้องชมพู่มานะคะ อาชิเนี่ยเกิดหลังชมพู่ยี่สิบสองวันเพราะฉะนั้น อายุเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกันแน่นอน สองสาม ขวบ ครับ อืม
ครับนาริสเลยบอกว่าอ้าวน้องอาชิลองปีนขึ้นแคร่ให้พี่ดูหน่อยอ่าผลปรากฏว่าคุณผู้ชมดู
ขึ้นได้ไหม อาชิ ขึ้นได้นะคะ ปีนขึ้นแคร่ได้แบบไม่ต้องใช้บันไดเหยียบด้วยนะ ขึ้นได้ใช่ไหม
แต่มันก็จะมีความทุลักทุเลเล็กน้อยค่ะครับแต่ถ้าถามแค่ว่าขึ้นได้หรือไม่ได้
คำตอบคืออาชิขึ้นได้นะคะ อืมแต่นี่คือแคร่ไม้ไผ่นะ ที่บ้านใช่ไหม แคร่ไม้ไผ่
มันไม่ใช่โอ้โหเนินหินอะไรพวกนี้ใช่ไหมที่อยู่บนภูเขาบนภูเหล็กไฟเนี่ย
อันนี้ก็คือแค่ปีนขึ้นไปสเต็ปเดียวแค่นี้จะสูงหกสิบเซนติเมตรเซนติเมตรค่ะ
ส่วนน้องอาชิกับน้องชมพู่เนี่ยความสูงเขาใกล้ใกล้กันประมาณเก้าสิบห้าเซนติเมตร ใช่ค่ะ
แต่ว่าเด็กก็โอ้โหต้องปีนขึ้นไปหน่อยไม่สามารถก้าวขาแล้วขึ้นได้เลย
ใช่ค่ะก็ต้องมีการปีนป่ายทุลักทุเลนิดนึงทีนี้ลองอีกหนึ่งอย่างค่ะ
นาริสเนี่ยลองให้น้องอาชิขึ้นบันไดไปหยิบของเล่นชั้นสองที่บ้านซิ

ซึ่งตัวขั้นบันไดแต่ละขั้นเนี่ยมันเตี้ยกว่าแคร่หน้าบ้านนะคะ

อาชีถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้ค่ะ

น้องแบบไม่ยอมก้าวขึ้นเลยแล้วก็ร้องงอแงจะให้แม่อุ้มท่าเดียว
ไม่กล้าขึ้นบันไดเองถึงแม้ว่าแต่ละขั้นของบันไดจะเตี้ยกว่าแคร่ก็ตาม

ซึ่งตรงนี้แหละค่ะคือสิ่งที่แม่พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า

คือไม่กล้าขึ้นบันไดหรือเนินสูงสูงถ้าจะให้ขึ้นต้องมีคนอุ้มเท่านั้น
ทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยถามแม่น้องอาชีนะคะว่าแม่คิดว่ายังไงลูกแม่ยังขึ้นแคร่ได้เลยอะ
แถมจริงบันไดก็ขึ้นได้แต่อาจจะแค่กลัวเฉยแล้วแม่คิดว่าชมพู่จะเดินขึ้นภูเหล็กไฟเองได้ไหม
แม่น้องอาชิบอกว่าถ้าถามแม่นะแม่มั่นใจเลยจากที่แม่เห็นชมพู่เป็นประจำพาอาชิมาเล่นกับชมพู่ตลอด
แม่มั่นใจมากว่าน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นภูเหล็กไฟไปเองได้แน่นอนและไม่คิดว่าชมพู่จะเดินออกจากบ้านเองด้วยซ้ำ
ปกติชมพู่ที่แม่รู้จักอะค่อนข้างขี้กลัวไม่กล้าออกไปไหนคนเดียวแล้วก็ไม่กล้าเดินออกจากบ้านไปไกลค่ะ ปกติแล้วเขาขึ้นบันไดเองได้ไหมครับหรือว่าต้องมีคนอุ้ม ไม่งั้น คือ คือก้าวขึ้นได้แต่ไม่กล้า เพราะอะไรฮะ น้องจะกลัวหรือว่า อืมแล้วคิดว่าน้องชมพู่ก็ขึ้นก็น่าจะเหมือนกัน ต้องอุ้มค่ะถึงจะขึ้น ไม่ ไม่กล้าขึ้น ไม่กล้าขึ้นค่ะกลัวกลัวกลัวตกค่ะ ค่ะเหมือนกัน
เคยเห็นน้องชมพู่ขึ้นแค่เองแบบไม่ได้เหยียบอย่างนี้ ไม่เห็นนะคะ เห็นแต่เหยียบ เหยียบเก้าอี้ขึ้น อืมแต่ปกติแล้วเนี่ย ชมพู่ก็อาจจะเป็นผู้หญิงก็อาจจะ
ไม่เชื่อค่ะ เด็กเนอะถ้าขนาดเราขึ้นไปก็ยังอยากลงมาเลยมันเหนื่อย เพราะว่าอะไรอะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องที่มีคนตั้งข้อสังเกตนะคะสำหรับกลุ่มคนที่คิดว่าชมพู่น้องชมพู่เนี่ยเดินขึ้นเขา
แล้วก็ไปถอดเสื้อถอดกางเกงเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะนาริก็ไปถามแม่น้องชมพู่เหมือนกันว่าเรื่องนี้แม่มองยังไง
แม่บอกว่าชมพู่ถอดกางเกงเองไม่ได้ ซึ่งถามว่าจริงจริงถอดเองเนี่ย
ถ้าจะให้น้องถอดเองโอกาสมันน้อยมากถ้าไม่จำเป็นจริงในห้าครั้งอาจจะมีสักหนึ่งครั้งที่น้องจะถอดเองได้
ซึ่งลักษณะการถอดเนี่ยนะน้องจะใช้มือข้างหนึ่งดึงกางเกงลง
แล้วก็ใช้เท้าสองข้างอะค่ะย่ำย่ำย่ำย่ำย่ำจนกางเกงที่มันกองออกมาอยู่ข้างนึงเนี่ย
ค่อยค่อยเคลื่อนหลุดลงไป แต่ลักษณะเนี่ยมันต่างกับกางเกงที่เจ้าหน้าที่พบบนภูเหล็กไฟ
ที่มันเหมือนมีคนถอดออกมาแล้วก็ไปโยนซุกไว้ใต้ย่าเพราะว่าถ้าเป็นชมพู่ถอดก็คือจะย่ำย่ำย่ำอยู่แบบนั้น
แล้วมันก็ควรจะต้องอยู่ใกล้ใกล้กับตัวของน้องหรือว่าร่างของน้องนะคะเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยเชื่อว่า
ต้องมีคนร้ายนี่แหละถอดกางเกงชมพู่ออกไป
คือน้องน่ะเวลาถอดกางเกงจะใช้มือข้างหนึ่งดึงดึงลงแล้วก็ย่ำย่ำลงค่ะ
มันก็จะกองอยู่แบบนั้นโดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะเก็บหรือไม่เก็บ อ๋อ มันจะมีอาจจะมีปิ้นพลิกลงมา
ค่ะม้วนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบนั้นแหละถ้าใครที่สงสัยเรื่องถอดกางเกง
แม่อยากให้ ให้สมมุติว่าถ้าเรากำลังใกล้ตาย ยังจะมีใจไปเก็บกางเกงไปพาดไปตากไหม
ยังมีแรงไปพาดตากแล้วจนไปดิ้นตายตรงไกลไกลกางเกงไหม อืมแม่ก็ยังเชื่อว่าคนร้ายมี
แล้วมีการเซ็ตวาง ค่ะแม่แม่เชื่อว่ามีคนร้ายค่ะ อืม
นาริสไม่ได้ถามความเห็นนี้แค่กับแม่น้องชมพู่นะคะไปถามณแตด้วย
นารินนะคะนายนารินหลับโพนี่แหละ นายนารินก็พูดเหมือนแม่น้องชมพู่เลยค่ะว่า
ถอดกางเกงเองไม่ได้แน่แล้วก็เชื่อว่าคดีนี้ต้องมีคนร้าย
ส่วนใครที่คิดว่าตัวเขาเป็นคนวางแผนหรือเป็นคนฆ่าน้องอะ เอาเป็นว่าไม่ขอตอบโต้
รอให้ถึงวันที่ตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วให้สังคมเข้าใจตัวเขาเองก็แล้วกัน
เท่าที่ อยู่กับหลานเนอะปกติหลานก็จะมาเล่นกับยายที่นา
เวลาน้องเขาจะเข้าห้องน้ำปวดฉี่อะไรเนี่ย
เขาต้องเรียกยายเรียกตา หรือไม่ไม่งั้นก็ถ้าพี่สาวเข้ามาด้วยเขาจะเรียกครับ
เชื่อไหมว่าน้องถอดกางเกงเองได้บนภูเขาตอนนั้น ถ้าในความรู้สึกของผมนะ
ลึกเลยที่ที่อยู่กับครอบครัวเนี่ยผมบอกเลยน้องไม่ถอดกางเกงหรอกครับ
ทำไมถึงไม่ถอดกางเกง วันที่น้องหายมันแถวนั้นก็จะมี
ยังไม่มีย่าไม่มีฝนตกเลย อ่าหลานก็คือถ้าเขาขึ้นไปเนี่ย
ตรงที่มีลกเนี่ยเวลาจะเดินเข้าไปเนี่ยเขาจะถามหาเลยมีรองเท้าไหม
เขาจะใส่รองเท้าตลอดเขากลัวเจ็บเนี่ยเขาจะเป็นเป็นเด็กอย่างนี้
ถ้ามันลกถ้ามันมียุงมีอะไรเนี่ยเขาจะไม่เข้าไปเลย
ทีนี้แม้ว่าคนที่เคยสัมผัสพื้นที่บ้านกอกนะฮะขึ้นภูเหล็กไฟนะครับ
หลายคนจะอยู่ในพื้นที่หรือว่าเคยไปสัมผัสเคยไปเดินสำรวจมาแล้ว
ก็แล้วแต่เนี่ยจะเชื่อว่าเป็นไปได้ยากมากที่น้องชมพู่จะเดินขึ้นไปเอง
นะหรือว่าเด็กคนไหนจะเดินขึ้นไปเองแต่คนที่เขามองว่าค่ะ
เด็กเดินขึ้นไปเองได้เนี่ยก็มีนะเราสอบถามความเห็นของชาวบ้านในพื้นที่บ้านกอกมาเนี่ย
ก็มีคนที่เขาเห็นว่าเออก็อาจจะเป็นไปได้นะค่ะหนึ่งในนั้นเนี่ยคือพรานเด่นอืมนะฮะ
รานเด่นเนี่ยเป็นพรานในพื้นที่แถวนั้นมาสามสิบกว่าปีนะฮะเคยบอกกับเราว่า
ขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ยเหรอคือเด็กสามขวบเนี่ยขึ้นได้อืม
หลานผมเนี่ยยังเคยขึ้นมาแล้วค่ะอ่าแต่มันอาจจะไม่ได้ขึ้นในทางที่น้องชมพู่เนี่ย
หรือว่าชาวบ้านคนอื่นหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยขึ้นไปก็ได้อืม
เพราะมันมีหลายทางค่ะวันนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าน้องชมพู่เนี่ยขึ้นทางไหนค่ะ
เพราะอยู่ดีก็คือเด็กเนี่ยก็หายตัวไปจากบ้านเลย
เด็กอาจจะพลัดหลงไปทางไหนก็ได้อย่างทางเนี้ยเนี่ยฮะ
วันนี้พรานเด่นพาเราไปดูค่ะนะพาผู้สื่อข่าวของเราไปดูนะฮะ
บอกว่าทางนี้ครับทุกผู้ชมครับที่มันขึ้นได้เดินได้สะดวกด้วย
เอาไม่เชื่อดูสินี่ฮะ พรานเด่นนะฮะ นายเด่นเชื้อคมตานะ
พรานแห่งบ้านกกตูมมีประสบการณ์เข้าป่าล่าสัตว์มาสามสิบกว่าปีนะครับ
เขาเป็นหนึ่งในผู้ที่เชื่อว่า น้องชมพู่เนี่ยสามารถเดินขึ้นเขาเองได้
รานเด่นให้ข้อมูลว่าเส้นทางที่จะขึ้นภูเหล็กไฟมันมีอยู่หลายเส้นทางนะครับ
มีอยู่เส้นหนึ่งที่เด็กสามารถเดินได้แน่เพราะมันไม่ค่อยลาดชัน
ไม่ค่อยมีโขดหินแต่ว่าทางมันจะไกลมากขึ้น
ต้องเดินอ้อมเขาอะระยะทางจากบ้านน้องชมพู่เนี่ย
ที่เราไปในพื้นที่เนี่ยนะจากบ้านน้องชมพู่ผ่านไร่มันสำปะหลังหลังบ้านแล้วขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ย
จะประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรแต่ทางนี้พรานเด่นบอกว่าไปได้แต่ สองจุดห้า กิโลเมตร
อืมคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็ไปด้วยนี่ฮะนี่พรานเด่นก็ไปบอกนี่ไง
ต้องไปทางนี้นะนะเส้นทางเนี่ยเดินขึ้นตรงสวนยางพารา
ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกกตูมนะ เราก็แบบโอ้โห ขึ้นสวนยางพาราตรงข้ามบ้านกกตูม
โรงเรียนบ้านกกตูมมันโอ้มัน คือมันคนละทางกับหลังบ้านน้องชมพู่เลยอะ คนละทางเลยไหม
คือมันต้องออกมาทางหน้าบ้านแล้วก็ขึ้นถนนใหญ่ใช่แล้วก็ตัดไปทางสวนยางพารา
แล้วถึงจะไปถึงโรงเรียนแล้วก็เข้าสวนยางพาราแล้วน้องชมพู่จะมาเดินอะไรมาทางนี้อะเออ
เดินหายไปทางหลังบ้านเออยังพอ พอจะคิดว่าเออจะมีสิทธิ์ได้
แต่ที่ถ้าเดินผ่านหน้าบ้าน ก็ต้องไปถึงถนนหน้าบ้าน
มีบ้านตาบ้านยายมีบ้านป้าถอนอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยออกไปหน่อยนึงมีบ้านลุงพลอีก อ๋อ
ถึงจะไปถึงโรงเรียนจะไม่มีใครเห็นเด็กวันนั้นเลยเหรอ สิบเอ็ดพฤษภาคม ค่ะ
รานเด่นบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องมาทางนั้นก็ได้
มันทะลุสวนมันสำปะหลังไร่มันสำปะหลัง
มันก็มาโผล่ตรงนี้ได้ตรงสวนยางพาราตรงข้ามโรงเรียนกกตูม
เนี่ยทุกผู้ชมครับเนี่ยเห็นไหมโรงเรียนกกตูมอยู่ตรงนี้นะ
บ้านน้องชมพู่ สวนยางพาราฝั่งตรงข้ามโรงเรียน
มีไร่มันสำปะหลังอยู่หลังบ้านน้องชมพู่พรานเด่นบอกว่า
ไม่ได้หมายความว่าน้องชมพู่เขาจะเดินออกทางปกติที่จะไปผ่านถนนแล้วมาถึงโรงเรียน
เด็กอาจจะเดินลัดเลาะหลงผ่านไร่มันสำปะหลังแล้วทะลุไปสวนยางพารา
แล้วก็ขึ้นไปยังภูเหล็กไฟก็ได้ซึ่งถ้ามาทางนี้
มันจะมาทางที่ผมพามานี่แหละ มันเดินง่ายมันไม่ลาดชัน ค่ะ
ไม่ค่อยมีโขดหินเพียงแต่มันไกลกว่าเส้นที่ขึ้นทางชันแค่นั้นเอง
รานเด่นก็พานะฮะทีมข่าวของเราเนี่ยเดินมุ่งหน้าขึ้นภูเหล็กไฟเลยนะ
ก็เดินขึ้นไปเรื่อยครับทุกผู้ชมครับ จากทางราบราบเรียบเนี่ย
มันก็เดินง่ายแหละมันเดินง่ายกว่าเส้นอื่นอย่างชัดเจนอะ
นะมันก็มีโขดหินอะไรบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ชันมาก
ก็จะไปเจอห้วยกกว่าเป็นห้วยน้ำเล็กคนเลี้ยงวัวมักจะพาวัวมากินน้ำที่นี่
เพราะว่าวัวเขาก็พามาหาย่งหาย่ากินแถวนี้นี่แหละ
รานเด่นบอกว่าห้วยกกว่าเนี่ยตรงนี้เด็กก็เดินได้นะ
ต่อให้เดินไม่ได้ก็คลานขึ้นได้ ข้ามโขดหินได้
ในสมมุติฐานของพรานเด่นนะ พอเดินข้ามห้วยกกว่าไปได้สักหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย
ตรงนั้นแหละทางถึงจะยากขึ้นเริ่มชันขึ้น
แต่มันก็ไม่ชันเท่ากับทางที่เราสัมผัสกัน
มันก็มีสลับกับทางราบที่มีโขดหินขึ้นเล็กน้อย
แล้วเส้นทางนี้เด็กเดินได้แน่นอน
ช่วงที่น้องชมพู่หายตัวเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยพรานเด่นบอกว่าอย่าลืมนะช่วงนั้นหน้าแรง
ไม่ใช่ภาพแบบที่เราเห็นกันในวันนี้คือหน้าฝนฝนตกย่าขึ้นสูงต้นไม้ขึ้นเขียวไปหมด
ช่วงนั้นแรงเดินง่ายกว่านี้อีกเยอะแล้วก็พาเราเดินต่อ
มันจะมีจุดหนึ่งที่มันก็ยากพอสมควรนะฮะหินมันจะชันหน่อยนะชันมากกว่าช่วงแรก
แต่ก็เดินได้เดินไปถึงจุดที่ชันที่สุด ซึ่งจะไปเจอจุดที่ชัน สี่สิบห้า องศา
จะห่างจากจุดที่เจอศพน้องชมพู่อีกแค่ห้าร้อยเมตร แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เรียกได้ว่า ถ้ามาเส้นนี้เนี่ยจะไปไปเจอทางชันสี่สิบห้าองศาเนี่ยแค่ห้าร้อยเมตร
ซึ่งมันไม่ได้ไกลมากมันระยะทาง ถูกต้องแล้วจะถึงจุดเจอศพน้องชมพู่
แต่ถ้ามาจากเส้นที่เราเดินกันทุกวันทุกวันว่าโอ้เด็กจะขึ้นได้ยังไงเด็กจะขึ้นได้ยังไง
ที่พรานเด่นบอกอะอันนั้นคุณชันสี่สิบห้าองศาตั้งแต่ตีนเขาอะ
กิโลเมตรคนก็เลยเชื่อว่าไม่มีทางที่เด็กจะขึ้นได้
แต่ถ้าดูอย่างนี้มันก็จะมีคำถามว่าโอ้โหแล้วเด็กจะลัดเลาะมาจากหลังบ้าน
ไร่มันสำปะหลังมาถึงสวนยางพาราด้านหลังฝั่งตรงข้ามโรงเรียนกกตูมอะไรอย่างนี้เลยเหรอ

รานเด่นบอกว่าก็เขาหายไปตั้งกี่วันอะ

จากสิบเอ็ดพฤษภาคมไปเจอสิบสี่พฤษภาคม

ช่วงเวลาเดินตรงนี้เนี่ยถ้าเดินจริงแบบไม่พักไม่หยุดจริงเนี่ย
มันก็ไม่น่าจะเกินสองชั่วโมงนะ ผ่านลำห้วย เด็กก็อาจจะดื่มน้ำตรงนั้นก็ได้
พอดื่มน้ำมีเรี่ยวมีแรง หาทางกลับบ้านไม่เจอหลงไม่รู้จะไปทางไหน
ก็อาจจะต่อขึ้นไปเรื่อยเดินไปเรื่อยก็ไปถึงภูเหล็กไฟก็เป็นได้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

เด็กมันตัวเบานะ ล้มก็ลุกใหม่ลุกคานไป
ถ้าเป็นน้องมาทางเนี้ยขึ้นไปถึงจุดที่ที่พบศพได้
ได้ทางไหนก็ได้ไม่ว่าทางบ้านของเขาเองหรือทางนี้ก็ได้

เป็นไปได้ขนาด แก่แล้วอย่างนี้ยังคิดว่าทาง ทางผิดผิดนะเป็นทางบ้านก็เคยมีสองสามวันนี้ก็เคยมีนะ

ครับผมไปภูผาแดงนั่น

หลงคิดว่าทางบ้านตัวเอง
แล้วรอยพวกเขียดินอะไรต่างที่มันเราเห็นมาตามทางพ่อมันคือรอยอะไร
รอยสัตว์เขี่ยครับไก่ป่า หรือตะกรวดหรือตัวอะไร
นี่แหละฮะอันนี้คือสมมติฐานของพรานเด่นนะ

ว่ามันมีเส้นทางนี้อยู่ด้วยซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้
แต่เขาเองก็ไม่ได้ฟันทงนะคะว่ามันจะเป็นเรื่องราวแบบนี้หรือเปล่า
เราก็พยายามเก็บตกทุกข้อมูลที่ได้จากชาวบ้านแหละเพราะอย่างที่บอกบางที
ชาวบ้านเขาวันดีคืนนี้เขาก็นึกอะไรออกอะเพราะเวลามันก็ผ่านมานานแล้วนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้เรื่องของชายม่วงดำจำได้ไหมคะ
ที่ช่วงที่กำลังอยู่ในระหว่างการค้นหาน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟเนี่ยมีชาวบ้านเขาบอกว่าเขากำลังค้นหาอยู่นะ
เขาบอกได้ยินเสียงสนทนาที่คุยกันแล้วรู้สึกว่าเขาไม่น่ามาเสียเวลาตามหาเลย
เพราะเหมือนว่าสองคนนั้นเขารู้เรื่องรู้ราวกันอยู่แล้วว่า
มันเกิดอะไรขึ้นรู้อยู่แล้วว่าน้องเสียชีวิต
เพราะมันมีประโยคทำนองว่าเรื่องเกิดขึ้นแล้วให้ทำใจซะ
คือวันนั้นเนี่ยที่ชาวบ้านคนนี้เขาบอกเนี่ย
คือวันที่เจอศพน้องชมพู่สิบสี่พฤษภาคม

เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไฟฉายที่คาดศีรษะที่เป็นไฟส่องกบของเขาอะ ค่ะ
แบตเตอรี่มันหมดพอดี เออเขาไม่ได้เปิด
เขาก็เลยนั่งพักอยู่ค่ะเพราะเจอศพเด็กแล้วนี่
แต่มีผู้ชายคนนึงใส่หมวกคลุมโม่งโม่งสีดำค่ะ

แล้วเขาก็เลยได้ยินเขาสนทนากับปลายสายที่โทรมาคุยด้วย
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าเขานั่งอยู่
เสียงที่ได้ยินเขาคุยกันเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่า
ทำให้เขาแทบหมดแรงอืมเพราะว่าโอ้โหตามหาน้องตั้งหลายวัน
จนสุดท้ายมาเจอศพน้องก็สงสารนั่นแหละ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้กลับคุยกับปลายสายลักษณะเหมือนกับบอกว่า

เอาแล้วให้ชาวบ้านเดินหาทำไมตั้งนานอะไรแบบนี้ประมาณอย่างนั้น

แต่ว่าเราไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร

ใช่เพราะว่าตอนที่ค้นหาตอนนั้นที่เขานั่งอยู่เนี่ยที่ว่านั่งพักมันก็มืดแล้วเหมือนกันเขาก็มองเห็นไม่ชัดนะคะ

เราก็พยายามไปสอบถามข้อมูลมานะว่าวันนั้นน่ะมีใครสวมโม่งบ้าง

ก็ไปสอบถามชาวบ้านที่ขึ้นเขาพบศพน้องชมพู่ไปสิบสามคนนะคะก็ยังไม่เจอนะ

เพราะว่ารักษณะที่คนที่ให้ข้อมูลบอกเรามาเนี่ยบอกว่าเป็นชายร่างทวมสวมโม่งดำ
หนึ่งในกลุ่มชาวบ้านชุดแรกที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
นายขวานย้อนกลับไปเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้เราฟังบอกว่า
เย็นวันนั้นทุกคนดีใจกันยกหมู่บ้านเลยที่มีคนไปพบรองเท้าเด็ก
แล้วก็มั่นใจด้วยว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
ตัวเขาเองก็ตามไปกับชาวบ้านกลุ่มแรก
ซึ่งในจำนวนนั้นมีนายสมบัติแล้วก็มีลุงพลรวมอยู่ด้วย
สักพักหนึ่งเขาบอกได้ยินเสียงลุงพลหวีดร้องมาแต่ไกลเลย
ก็ตกใจรีบตามกันไปดูค่ะ
ปรากฏว่าภาพที่เขาเห็นตรงหน้าก็คือศพของน้องชมพู่
แล้วก็เห็นสภาพลุงพลเนี่ยซุดนั่งร้องไห้ใกล้กับศพหลาน
เขาบอกตอนนั้นเขาก็ช็อกมากเหมือนกันนะ
แล้วก็โทรลงมาบอกภรรยาที่อยู่ตีนเขาข้างล่างเนี่ยว่า
ชมพู่แล้วนะแต่ว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ทีมข่าวก็เลยถามว่าอะแล้ววันนั้นในขวานอะ
แต่งตัวยังไงใส่เสื้อผ้าอะไร
ขวัญบอกว่าเขาสวมเสื้อแขนยาวสีแดง
กางเกงขายาว ไม่ได้สวมหมวก
แล้วก็ติดไฟส่องกบเอาไว้ที่ศีรษะ
ถ้าจะสงสัยว่าเขาคือชายสวมโม่งดำ
เขาบอกว่าไม่ใช่เขาแน่นอนเพราะว่าเขาไม่ได้สวมหมวก
พอถามต่อว่าแล้วตอนที่เดินหาตอนนั้นน่ะ
เห็นใครดูผิดสังเกตอะไรบ้างหรือเปล่า
เขาบอกเขาไม่ทันสังเกตใครเลยจริง
ถ้าเป็นญาติน้องชมพู่ก็มีแต่ลุงพลนี่แหละ
ที่เดินขึ้นมาค้นหาถึงข้างบน
แล้วก็นั่งร้องไห้อยู่ข้างศพน้องชมพู่
กับนายโชธช่วงพี่ชายของน้าเสริมน้าเขยน้องชมพู่
ถ้าถามเขาในฐานะที่เป็นคนก็เดินขึ้นไปค้นหาช่วยตามหาตัวน้องเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่น่าจะขึ้นมาที่ภูเหล็กไฟได้ด้วยตัวเอง
วันที่สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภาคมที่ชาวบ้านออกตามหาเนี่ย
ก็คงไปไหนไม่ได้ไกลมากแล้วชาวบ้านก็น่าจะเจอน้องตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณนั้นแล้วอะ
หรือไม่ก็สิบสองอะแต่จุดที่ไปเจอเนี่ยมันสูงมากครับ
เป็นไปไม่ได้เลยที่น้องจะเดินไปถึงตรงนั้นด้วยตัวเอง
ยังไงยังไงก็น่าจะต้องมีคนพาน้องขึ้นไปถึงตรงนั้น
แน่ ก็ ส่งขายาวแล้ว
ก็เสื้อแขนยาวสีแดง
สีแดง ใส่หมวกไหมวันนั้น

ใส่หมวกใส่หมวกหรือว่าใส่หมวกเป็นแบบไหนแบบปีกแบบโม่งหรือว่าแบบไหนสีอะไร
ไม่น่าจะใส่ใส่แบบไฟสายอย่างเดียว
คือมีใครผิดสังเกตไหมณตรงนั้น ไม่

สิบยี่สิบเมตรนี่แหละ
มาครับ บอกว่าไง ว่าพบแล้ว แต่

แล้วมีได้ยินใครคุยโทรศัพท์อีกไหมในระหว่างนั้น ก็เยอะครับแต่จำไม่ได้
เยอะวันนั้นต้องมีคนครับเพราะว่าวันนั้นน่ะ
ถ้าน้องเดินไปเองน่ะผมหาวันแรกต้องเจอไม่คิดว่าน้องจะไปไว
ขนาดนั้นถ้าไปเอง ต้องเจอ
ก็เป็นว่าแม้กระทั่งทีมชุดแรกที่ขึ้นไปค้นหาเนี่ยสำหรับ
คนนี้ในขวาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เห็นคนต้องสงสัยหรือว่าชายร่างทวมสวมโม่งดำ
ครับเขาบอกเขาไม่เจอนะคะอืมอะไม่เป็นไรประเด็นนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้
ถ้ามีใครมีข้อมูลเจออะไรเดี๋ยวเรามารายงาน มีอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันค่ะ
เป็นข่าวลืออันนี้เป็นข่าวลือที่เขาพูดต่อต่อกันมานะคะว่ามันเป็นประเด็นที่เหมือนคนพยายามจะโยงไปเข้าลุงพลให้ได้ที่บอกว่า
เนี่ยตอนทันทีที่เจอศพนะลุงพลน่ะร้องห่มร้องไห้ใช่ไหม
แต่วินาทีแรกที่เจอเขาเห็นลุงพลวิ่งไปกราบศพหลานนะ
คนตกใจกันหมดเลยว่าเฮ้ยทำไมต้องไปกราบศพหลานด้วยอะ
ย้ำอีกครั้งอันนี้คือเสียงที่เขาเล่าลือกันต่อเป็นทอดทอดมานะคะครับ
นักข่าวเราก็เลยอะไปหาชาวบ้านที่ขึ้นไปวันนั้นอะอ่า
ทีมข่าวเราไปหานายโอ๊ะค่ะคนนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มชาวบ้านชุดแรกที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วก็พบศพน้องชมพู่เขาก็เล่าย้อนกลับไปครับวันนั้นเขาบอกเขาจำได้แม่น
เขาเดินตามหลังนายสมบัตินายสมบัตินี่คือคนแรกที่พบศพน้องชมพู่นะคะ

ส่วนลุงพลกับชาวบ้านคนอื่นเนี่ยอยู่ข้างหลังเขาอีกทีนึง

จังหวะที่กำลังหากันเป็นกลุ่มกลุ่มมีเสียงคนตะโกนขึ้นมาว่างู

ทุกคนก็เลยกระโดดหนีวิ่งกระเจิดกระเจิงกันไป
จนกระทั่งนายสมบัติตะโกนขึ้นมาบอกเจอแล้วเจอแล้ว

ก็เห็นนายสมบัติยืนอยู่ห่างจากร่างน้องชมพู่สามเมตร
แล้วก็เห็นชัดเจนว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
สักพักหนึ่งค่ะลุงพลวิ่งตามขึ้นมาเลย
แล้วก็พอเห็นภาพก็ร้องไห้โห
ทีมข่าวเราก็ถามว่าแล้วที่เขาพูดกันอะว่าพอลุงพลเห็นร่างหลานแล้วเนี่ย
วิ่งไปร้องไห้ข้างศพแล้วก้มลงกราบศพหลานเนี่ยเรื่องจริงไหม
โอ๊คบอกใช่เหรอไม่เห็นนะ
แต่เอาจริงมันก็มืดมากเพราะตอนเจอมันก็ช่วงค่ำแล้วอะ

แต่เรื่องกราบเนี่ยเขาไม่ยืนยันเขาไม่เห็น
แต่เรื่องที่เขาแปลกใจก็คือลุงพลบอกให้ปิดล้อมพื้นที่เพื่อดักคนร้าย
แล้วมีการเอ่ยชื่อคนในหมู่บ้านกกอกขึ้นมาด้วยค่ะ
ศพนะ ช่วงนั้นผมไม่ได้สังเกตนะว่ากราบหรือไม่กราบ แต่เห็นแต่ ก่อนที่จะ ไปถึงศพ ก็เห็นแต่บอกว่า ปิดล้อมเลยปิดล้อมเลยคนทางฝั่งนาหลวง คนชื่อ คอกับคนชื่อกอ แต่ผม
ว่าไอ้ไข่เนอะจะไปปิดล้อม จะไปรู้ได้ไงว่า คนนั้นเป็นคนทำ
ทีนี้เราก็ถามนายโอ๊คอีกเสียงนึงนะคะอยากรู้ว่า
เขาคิดเห็นยังไงว่าตกลงแล้วเขาคิดว่า
มันมีโอกาสไหมที่น้องชมพู่เนี่ยจะเดินขึ้นไปแล้วก็เสียชีวิตเองตรงนั้น
นายโอ๊เห็นต่างจากนายขวานนะคะนายโอ๊บอกว่ามันก็น่าจะเป็นไปได้นะ
เพราะว่าน้องชมพู่สามขวบน้องก็เดินเองได้แล้ว
อีกอย่างที่หมู่บ้านเองก็เคยมีเด็กหายแบบเนี้ยเหมือนกันครับ
ก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน
ส่วนที่บอกว่าน้องชมพู่ถอดเสื้อผ้าเองไม่เป็นเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าก็ใครจะไปรู้อะบางทีน้องอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่
มันต้องเอาตัวรอดแบบสุดสุดก็ได้แล้วสัญชาติยานความเป็นมนุษย์อะ
มันก็อาจจะทำได้ทุกอย่างที่ตัวเองทำไม่ได้ก็ได้ในเวลาปกติ
ท่านผู้ชมครับ ทีนี้ถ้าจะดูเรื่องของคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะ ค่ะ
มีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง เขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยตกอยู่ในความรู้สึกเดียวกับลุงพล
ถ้าย้อนไปนะครับท่านผู้ชมครับย้อนไปเนี่ยเมื่อปี
ถ้าท่านยังจำกันได้มีคดีของน้องต้าแงเด็กชายชาวพม่า
เราขอย้อนไปหน่อยนะครับน้องต้าแงตอนนั้นเป็นข่าวที่แบบโอ้โหดังมาก
ข่าวดังติดตามกันคนติดตามกันคล้ายคดีน้องชมพู่เลยค่ะ
เพราะว่าตามหากันอยู่หลายวันก็เอาใจช่วยว่าอยากให้หาเจอ
ต้าแงเด็กชายคนนี้เนี่ยเป็นเด็กชายชาวเมียนมาพ่อกับแม่เป็นแรงงานชาวเมียนมานะครับ
มารับจ้างเกี่ยวกับการทำไร่มันสำปะหลังอยู่ในพื้นที่ป่าอ้อยนะไร่อ้อย
อยู่ในพื้นที่ตำบลสะพังลานอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ถ้าท่านยังจำกันได้นะน้องต้าแงเนี่ยนะฮะ
น้องต้าแงเด็กชายวัยสองขวบเนี่ย ถูกพบกลายเป็นศพในร่องน้ำของป่าอ้อย
ในเขตพื้นที่ตำบลสระพังลานอำเภออูทองสุพรรณบุรีที่พบศพเนี่ยคือยี่สิบห้าธันวาคมสองห้า
หายไปเนี่ยเก้าวันหายไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคมปีเดียวกันสองห้า
วันพบศพน้องต้าแงเนี่ยนอนตะแคงข้างอยู่บนก่อย่าในร่องน้ำ
น้ำเนี่ยลึกหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ลึกกว่าตัวเด็กแน่นอน
เด็กชายวัยสองขวบนะครับตอนนั้นก็ลักษณะคือขึ้นอืดแล้วนะครับ
มีหนอนไต่แล้วที่ท้องเนี่ยตามผลชนสูตรของแพทย์นะฮะ
ท้องแตกมีไส้ไหลออกมาเหมือนกับถูกสัดกัดแทะนะ
ขาเนี่ยงอไปด้านหลังลำตัวนะครับ
ตำรวจที่ทำคดีปิดคดีนี้นะครับระบุ
น้องต้าแงถูกผู้ชายแถวพื้นที่นั่นแหละที่ชื่อในฝน
ซึ่งเขาเป็นออทิสติกอายุสามสิบสองปีแต่เทียบอายุของเขาเนี่ย
อายุแค่ไม่กี่ขวบแต่อายุจริงเนี่ยสามสิบสองปีอ่า
พาน้องไปพาไปเดินเล่นเข้าไปในป่าอ้อยเนี่ยนะ
แล้วก็เดินกลับออกมาก่อนค่ะโดยไม่ได้พาเด็กมาด้วยอืม
ช่วงนั้นน้องก็กลัวด้วยก็วิ่งหนีแล้วก็ไปตกร่องน้ำเสียชีวิตนะ
คือในฝนเนี่ยบอกว่าเท่าที่ฟังและจับใจความได้นะ
คือเด็กเนี่ยไปตกร่องน้ำตัวเองก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่าน้ำลึกอะไรแบบเนี้ย
คือในฝนให้การบอกว่าเห็นแล้วแหละว่าน้องต้าแงตกลงไปในน้ำ
แต่ว่าน้องต้าแงตัวใหญ่เขาอุ้มไม่ไหวเขาช่วยไม่ไหว
เขาก็เลยวิ่งออกมา ซึ่งในสภาพ อาการของเขาที่เป็นออทิสติกอะไรพวกนี้ด้วย
ด้วยวัยของเขาณขณะนั้นด้วยนะฮะซึ่งเขาความจริงอายุสามสิบสองปี
แต่อายุก็ที่ด้วย ความคิดของเขาอะเขาก็เลยแค่ว่า ความคิด
เขาช่วยไม่ได้น้ำมันลึกเด็กตัวใหญ่กว่าเขาค่ะเขาก็เลยเดินกลับใช่ค่ะ
อ่าทีนี้ก็หากันเขาพาเด็กน้องต้าแงไปตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคม
แล้วก็ไม่มีใครได้ฟังได้อะไรจากเขากว่าจะมาไล่กันเจอเนี่ย
สุดท้ายไปเจอน้องยี่สิบห้าธันวาคมคือเสียชีวิตแล้วแล้วก็
มีการสั่งไม่ฟ้องนะฮะเพราะถือว่าเขาก็ทำไปโดยไม่รู้สำนึก
หมายถึงว่าเขาเป็นทางออทิสติกใช่ค่ะถือว่าไม่มีการกระทำโดยเล็งเห็นผล
นะครับก็สั่งไม่ฟ้องไป คดีนี้ของน้องต้าแงกับน้องชมพู่
มันคล้ายคลึงกันแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับถ้าเราจะเปรียบเทียบนะ
การชนะสูตรสภาพศพของน้องต้าแงเนี่ยไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายตามร่างกาย
นะฮะไม่พบบาดแผลไม่มีการหักของกระดูก
ไม่มีรอยคราบเลือดในที่เกิดเหตุ เนี่ยอันนี้เหมือนกับน้องชมพู่เลย
ค่ะ ต่างกันก็ตรงที่ น้องชมพู่เนี่ย
เขาไม่ได้มีเรื่องของการร่องรอยสัตว์กัดแทะเหมือนกับทางน้องต้าแง
น้องต้าแงเขาไม่ขาดอาหารเหมือนน้องชมพู่
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตค่ะคาดว่าจมน้ำเสียชีวิตตั้งแต่วันแรกที่หายไปอะ
นะเพราะว่ายังมีอาหารหลงเหลือในกระเพาะอาหาร นะ ค่ะ
แต่นี้ศพก็อาจจะมีสัตว์แถวนั้นมากัดมาแทะอะไรพวกนี้นะครับอืม
เด็นที่คนสงสัยด้วยก็คือระยะทางที่ไกลจากบ้าน
จุดพบศพน้องต้าแงในป่าอ้อยลึกเข้าไปเนี่ยไกลจากจุดที่น้องต้าแงหายตัวไปจากสายตาของพ่อแม่เนี่ยนะ
ที่เขาทำงานแถวไร่อ้อยแถวนี้จากด้านนอกเนี่ยแปดร้อยสี่สิบเมตร
คือมันอาจจะดูใกล้กว่าการไปอยู่ที่ภูเหล็กไฟของน้องชมพู่เห็นไหมใช่ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรจากบ้านนะ แต่การก้าวเดินของน้องต้าแงเนี่ย
มันก็ลำบากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของป่าอ้อยป่าย่านะ
อาจจะไม่ได้เป็นเนินเขาหินชันเหมือนน้องชมพู่ค่ะแต่น้องต้าแงเนี่ย
พ่อกับแม่บอกว่าน้องเขาเดินเองลำบากเพราะว่าขาเขาไม่เท่ากันอืม
แล้วมันมีร่องน้องร่องน้ำเพราะฉะนั้น มันก็เป็นเรื่องของการเดินเข้าไปอย่างลำบากเหมือนกัน
ค่ะแต่มันพิสูจน์ชัดแล้วว่าน้องต้าแงเนี่ยมีในฝนเขาพาเดินไปอืม
อ่าแต่น้องชมพู่ยังไม่รู้ ค่ะ ว่าใครพาเดินไปเดินขึ้นไปเองหรือว่าอะไรยังไง
ตำรวจตั้งประเด็นการสืบสวนคดีน้องต้าแงไว้สี่ประเด็นนะฮะคือหนึ่งเดินอุ้มไป
ในตอนนั้นนะโดนอุ้มไปอ่ามีศัตรูของพ่อของแม่มาจับเด็กไปอืม
เรื่องปัญหาหนี้สินของพ่อแม่แล้วมาลงที่ลูก หรือ เด็กเดินหลงไปเอง ค่ะ
ส่วนน้องชมพู่คดีณขณะนี้ตำรวจตั้งไว้สี่ประเด็นฮะก็แน่นอนว่าคือมีใครอุ้มไป
พาไปเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เป็นศัตรูของคุณพ่อคุณแม่มาลงที่ลูกหรือเปล่า
หรือคนที่มีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดคลุมคลั่งอะไรหรือเปล่ามาพาเด็กไป
หรือเรื่องของคนที่มีประวัติเกี่ยวกับการอนาจารย์ พาเด็กไปเพื่ออนาจารย์อะไรหรือเปล่า
และเด็กเดินหลงขึ้นไปเองนี่ฮะจะมีประเด็นนี้อยู่เหมือนกันนะครับ อ่า
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะครับวันนี้ไปที่สุพรรณบุรีนะฮะ
ไปในจุดที่เคยมีคดีน้องต้าแงเนี่ยผู้ชายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เขาชื่อนายสมานวงกัณหาถ้าท่านตามข่าวตอนนั้นท่านต้องจำได้ ค่ะ
เขาทำงานขับรถไถอยู่ในป่าอ้อยแถวที่เกิดเหตุ แถวจุดที่น้องต้าแงหายไป ใช่ อืม
คนก็บอกว่าเห็นสมานเนี่ยเห็นนายสมานเนี่ยขับรถไถอยู่ ใช่
บางคนก็มองว่านายสมานอาจจะขับรถไถแล้วไม่เห็นว่ามีเด็กอยู่
แล้วก็เลยถอยรถทับเด็กโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าแล้วก็เลยไปอำพราง

เขาบอกเขาปฏิเสธตั้งแต่วันแรก แต่สังคมพิพากษาไปแล้ว ใช่ค่ะ อืม
คดีจะมาเป็นในฝนเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าเนี่ยฮะ อ่วมเลยอะ
พอวันนี้เขาบอกว่าก่อนที่เราจะมาหาเขาอีกนะที่จะมาคุยกับเขาเนี่ยค่ะ
เขาบอกเขาดูข่าวน้องชมพู่ตั้งแต่วันแรกแรกดูข่าวทีไร
เขาเข้าใจหัวอกลุงพลทุกที คือมันนึกถึงตัวเองไง
เขยน้องชมพู่คือเขาบอกสุดท้ายแล้วจะเกิดอะไรยังไงขึ้น
คดีคือใครคนร้ายคือใครเขาไม่รู้อะนะ แต่ณขณะเนี้ย ค่ะ
เขาเชื่อว่าลุงพลตกอยู่ในที่นั่งลำบากเหมือนเขาในตอนนั้น
กลายเป็นจำเลยสังคมไปแล้ว ทั้งทั้งที่ตอนนั้นเขาก็ช่วยออกตามหาน้องต้าแงนะ
ใช่ พอรู้ว่าน้องต้าแงหายเขาก็ช่วยออกตามหา เออ
เหมือนลุงพลออกตามหาหลานเลยค่ะแต่ตอนนั้นเขาชี้แจงของเขาได้ทุกประเด็น
จนตำรวจสิ้นสงสัยนะแต่ส่วนลุงพลเนี่ยเขาไม่รู้ค่ะ
เพราะอย่างแม่น้องชมพู่ก็บอกว่าลุงพลยังชี้แจงคลาดเคลื่อนอะไรอย่างนี้
อืม เดี๋ยวฟังเขานะฮะ
คนไทยส่วนมากเขาก็จะคอมเมนต์ว่าประมาณว่าถ้าภาษาชาวบ้านก็มึงแน่
อะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมล่ะมันก็ทำให้เราเฮ้ยทำไมมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเรา
ตรงนี้ไงจริงคนไทยมันน่าจะรู้ว่าเราเราไม่ได้ทำก็เนี่ย
ผมเองนะเรื่องคดีเรื่องของน้องชมพู่เนี่ยผมก็ยังคิดว่าลุงพล
ไม่ไม่น่าจะ คือคือเหมือนกับพี่สมานบอกว่ามองเห็นลุงพล
เห็นตัวเองตอนนั้นใช่ครับดูจากการคำพูดของเขา ก็คงคิดว่าไม่น่าจะใช่
พอดีถ้ามีซื้อผมอยากจะฝากด้วยเลยว่าทำไมเขาไม่มีกฎ
ไม่ออกมาให้การคุ้มครองตรงนี้ขึ้นมาหนึ่ง คนที่จะผิดเป็นคนแรกอะ
ไม่น่าจะมาโยนให้ลุงพลมาโยนให้ผมทำไมคุณไม่ไม่โทษตัวเองก่อน
ผู้ปกครองอะคุณปล่อยป่าละเลยใช่ไงน่าจะมีกฎหมายออกมาว่า
คุณปล่อยปะละเลยเด็กถึงแก่ความตายนึกออกไหม
ถึงแก่ความตายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณต้องมีความผิดด้วย
อ่าแต่ว่าคดีของน้องชมพู่ตำรวจยังไม่ได้สรุปคดีนะฮะ
เพราะฉะนั้นการจะเอาผิดกับใครการจะไปบอกว่าใครผิดพลาดอะไรตรงไหนยังไงเนี่ย
อันนี้มันต้องไปรอไปรอตอนสรุปคดีก่อนตอนเนี้ยต้องหาสาเหตุให้ชัดก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ย
น้องชมพู่ไปเสียชีวิตอยู่ที่ภูเหล็กไฟเนี่ยเป็นเพราะไปเองหรือว่ามีใครพาไป
อุ้มพาไปหลอกพาไปก็แล้วแต่ครับ